ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
และแน่นอนนะครับว่าทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกันครับ
และตอนนี้นักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ยินดีต้อนรับคุณเบสครับสวัสดีครับคุณเบสครับ

ปกติเราจะคุยกันผ่านทางเสียง
วันนี้เรามองหน้ากันนั่งอยู่ข้างกัน
คุยเรื่องผีกัน ช่วงเวลาสี่ทุ่มแบบนี้ ครับผม
แฟนสถานีผีดุรออยู่แล้ว
เดี๋ยวถามก่อนนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อ

ผมมีกราฟให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์คุณเบสเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ

มันมีตอนนี้และตอนที่แล้ว หมายความว่าใช่ครับ

เฉยไม่เชื่อ ไม่ค่อยเชื่อครับ
แล้วมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกวันนี้เชื่อเต็มร้อย

เกี่ยวกับเหตุการณ์วันนี้ที่จะมาพูดคุยกันด้วยป่ะ

มาพร้อมกับเรื่องไม่คิดว่ามีจริง

นี่คือเรื่องที่ย้อนกลับไปประมาณสัก

ประมาณเจ็ดปีนะเป็นประสบการณ์ตรงนะ

เล่าให้ชาวสถานีผีดุฟังหน่อยครับ

เชื่อเหลือเกินว่าโลกนี้มีผีมันเกิดอะไรขึ้น

ก็ผมจะเป็นพี่ที่คอยมันจะมีลูกพี่ลูกน้องผม ครับ

ครอบครัวผมจะเป็นคนที่แบบทำไร่ทำสวนนะครับ

ก็จะดูแลลูกพี่ลูกน้องผมลูกของป้าเนี่ย อืม

ผมก็จะเป็นคนดูแลอยู่บ้านอย่างเงี้ยครับ อืม

เป็นเด็กที่อยากรู้อยากลองอะไรอย่างนี้ครับ

ผมก็ชอบนั่งดูทีวีในบ้าน
แล้วก็ปล่อยให้น้องเนี่ยเล่นรอบบ้านครับ
ก็ได้ยินเสียงแล้วล่ะว่ามันคุยกันสักอย่าง
สักเรื่องว่าจะเก็บเงินไปซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่ง

ก็รู้สึกว่ามันก็

แค่รู้สึกว่ามันจะเก็บเงินไปทำอะไรกันอะไรเงี้ย

ไปประมาณสองวันได้

ผมจะเอาน้องนอนกลางวัน

คนพี่อะครับชื่อไอ้ไก่

ไก่นอนขวาผมนอนกลาง

ผมนอนดู มวยปั้มอยู่ได้สักแป๊บหนึ่งพี่

ร้องแบบ โอ้ย จุก

หายใจไม่ออกเหมือนโดนกระแทกอะไรอย่างนี้ครับ
หายใจไม่ออกผมก็ตกใจครับ
เป็นห่วงน้องก็เลยเขย่าน้อง

ผมก็ออกวิ่งไปข้างบ้านครับ
เพราะข้างบ้านจะมีน้องสาวของย่าผม

เขารู้เลยว่าเหตุไม่ปกติแล้ว อืม

พอมายืนมองไอ้กีนะครับ

แล้วก็โรยรอบตัวครับ

ผมก็เลยบอกน้องสาวย่าผมว่า
ก็เปล่ามันก็นอนอยู่บ้านปกติอะไรอย่างนี้ครับ

จนสักประมาณเริ่มเย็นๆแล้วครับ

ถามว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
นะเพราะย่าผมก็ต้องมาคุยกัน

คราวนี้ครับพี่จำไอ้สองคนนั้นได้ไหมไอ้
น้องข้างบ้านที่เป็นเพื่อนเล่น
แม่ของน้องสองคนนี้เดินมาบ้านผม

ถามว่าไอ้สองคนนี้มันไปเล่นพี่เลอะไรกันมาเนี่ย
แต่เขาไม่รู้นะว่าผมคุยอะไรกันอยู่
ก็บอกย่าผมเลยถามว่าทำไมมีอะไร

เขาบอกว่าไอ้สองคนนั้นอะ
ลูกเขานอนภาวะทั้งคืนเลย
ก็เลยเริ่มแล้วเพราะไอ้สองคนนี้มาเล่นด้วยกัน

เขาก็เลยเรียกไอ้คนพี่ครับมาคุย

ไอ้ฝั่งบ้านนั้นไอ้เด็กสองคนนั้นมันก็ไม่พูด อืม

มันก็ด้วยความกลัวของมันนะครับก็เลยไม่พูด
ในที่สุดไอ้กรีน ลุกขึ้นมาเริ่มลุกขึ้นมาได้
ไอ้ไก่ตอนนั้นเขาทำไอ้ไก่ก่อน
ว่าไปทำอะไรกันมาด้วยแรงกดดันครับ
ก็เลยบอกว่าไปซื้อไอ้นี่มา
ซื้ออะไร ไปเอามาดิ
ก็ทุกคนก็รอลุ้นกันแล้วมันไปซื้ออะไรของมันวะ เออ
ผมก็เดินไปกับน้อง ผมก็เห็นมันเป็นเก้าอี้ครับพี่ ครับ
ในบ้านผมก็บ้านคนไทยครับจะมี เขาเรียกว่าอะไรครับพี่
โต๊ะหมู่ครับโต๊ะหมู่แต่มันเป็นแบบที่ติดผนังนะครับอ่าครับ
หิ้ง อ่า โอเคโอ เคโอเค หิ้งอ่า ใช่ครับ พี่หิ้งหิ้งมันจะมีที่เป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยครับ มันก็ไปหยิบมาครับมันก็ เป็นเก้าอี้ครับไปหยิบมา พอหยิบออกมาแล้วพี่เป็นขวดอะใสๆครับ เท่าข้อนิ้วเราครับพี่ พอหยิบออกมาปุ๊บมันเป็นขวดเนี่ยข้อนิ้วเราข้างในเป็นน้ำเหลืองๆพี่พี่แจ็ค แอ่า อ่า ครับ เฮ้ย อ่า อ่า ครับ ล้วก็เป็นจุดแดงๆสีเหมือนเลือดอะพี่ นิดเดียว ก็หยิบลงมาจากหิ้งครับ เฮ้ย เออ

กรีนเนี่ย ก็เลยเคิ้มแล้วไปด้วย พอออกไปเล่นนะครับไม่ได้เล่นไกลด้วยนะมันบอกว่าเล่นแค่หน้าบ้าน พอถึงบอกว่าพอเล่นกันปุ๊บเด็กคนนั้นนะครับ จับทุ่มเลย ใช่ครับจับ ตัวกรีนนะครับทุ่ม เหมือนในมวยปั้มที่ผมดูเลย อืม จับตัวกรีนทุ่มเลย เออเออ อ๋อครับ ทุ่มครับแล้วพอทุ่มเสร็จปุ๊บมันก็ ล็อกคอครับจะดัดเหมือนจะดัดจะหักคอพี่ แล้ว อ่าอ่า
มันก็ร้องครับ ไอ้กีนมันก็ร้องดิ้นบอกว่าไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วร้องไห้ไม่เล่นแล้วอะไรครับแล้วมันก็ทุ่มอีก มันบอกว่านานอะเกือบห้านาทีครับ จนมันดิ้นหลุดออกมาได้แล้วมันก็วิ่งเข้าบ้านครับ แล้วมันก็ร้องไห้ ใช่ อา ครับ อา อา อา แล้วก็มานอนจุกอยู่ตรงนั้น เออ แต่พี่แจ๊คอย่าลืมท่อนที่ผมบอกว่าขาผมกายมันอยู่นะ สำหรับผมอะมันยังไม่ ได้ลุกไปไหนเลย แต่กีนมันบอกว่ามันลุกขึ้นไปเล่น ผม ใช่ อา อาๆๆ ครับ

ของไอ้สองคนข้างบ้านครับก็เล่าให้ฟัง
ว่าเขาเจออะไรตอนแรกเขาแค่รู้สึกลูกเขาแปลกไป

ผมคิดว่าน่าจะเป็นคืนก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องกับน้องผม อืม
เขาบอกว่าแม่คนนี้ครับเขาเป็นคนแม่ค้าครับ

เขากลับมาจากดึกอะครับอาบน้ำแต่งตัว

เป็นห้องครัวครับจะผ่านห้องครัวก่อนเข้าห้องน้ำ ครับ
เขาอาบน้ำเสร็จครับเขาผ่านห้องครัว
แล้วตรงห้องครัวเขาจะมีเขาเรียกว่าศาสตร์เลย

คราวนี้ครับเขาก็เข้าห้อง
แล้วก็ต้องมีประตูปิดครับเพื่อเข้าห้องแต่งตัว
เขาก็ล็อกก่อนปึ้งลง

เขาได้ยินเสียงกร ดังแก๊กเขาหันไปมอง
เขาเห็นกรเลยครับลอยขึ้นเลยพี่

ใช่ครับคืออันนี้ที่เขามั่นใจเลยว่า
ต้องพรุ่งนี้ต้องไปถามแล้วก็คือขนลุกเลย
ยกขึ้นมาครับแล้วก็เลื่อนกลับอย่างนี้เลยพี่แจ๊ค
เลื่อนปุ๊บแล้วก็ผลักประตูออกนะแล้วก็ดังออกไปเลย
พอเขาเห็นแค่นี้เขาไม่สนใจแล้วเขาขึ้นที่นอนแล้ว
เขารู้แล้วว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว

พอมาคุยอย่างนี้ไอเด็กสองคนนั้นเขาเนี้ยนั่งกันอยู่หมดแล้วครับพี่แจ๊ค

จนมาถามว่ามึงเป็นอะไรที่มึงนอนภาวะกันเนี่ย
เด็กสองคนนี้ก็บอกว่า ทุกครั้งที่นอนหลับไปแล้วครับ
ดึกมากแล้วมันก็เด็กไม่รู้เวลา

พอในที่บ้านเงียบปุ๊บจะมีเด็ก
ถอดเสื้อมอมแมม มาเรียก
มาสะกิดขาครับ พูดว่า
ตื่นเถอะ ตื่นเถอะ ไปเล่นกัน

พ่อหลับแล้วแม่หลับแล้วไปเล่นกัน

แต่เด็กสองคนนี้มันน่าจะ คุยอะไรกับไอ้ไก่กับกรีน

มันก็เลยรู้แล้วว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่เด็กแล้ว
เรียกดึกมันก็เลยนอนเกร็งนะครับ

นี่คือที่มาที่ว่าแม่เห็นว่านอนภาวะทุกคืน
เจอเด็กเป็นเด็กถอดเสื้อเหมือนกัน

แต่สองคนนี้จะเจอหนักพอๆกัน
ตรงที่ว่าผมไม่รู้ครับ

ทุบขาทุบขาดึง ทุบขา
จนก็ค่อยหายไป

แล้วก็เลยบอกให้สองคนนี้ไปเอามา

เอี้ยเลยเหรอ ใช่ครับเอาไว้ข้างหลังเลย โหอ๋อเอาไว้หลังสาร
ตี่จูเอี๊ย ใช่ครับ เด็กก็เลยเปิดประตูเพื่อ
ที่จะออกไปตรงนั้นไง ก็เลยคราวนี้ก็เลยขนลุกกันกันทั้งหมดแล้วครับ พอออกมาได้ แต่ที่น่าสยองที่สุดคือเด็กสอง ครับ

พอเรื่องราวรู้กันแล้วว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้

ถึงขั้นจะเอาชีวิตกันเลยนะ แบบนี้ ครับครับ
ก็เลยให้พ่อของไอ้ไก่กินครับจัดการ

ใช่ครับ แล้วก็เปิดฝาออก
แล้วก็กลับมาก็มีการทำพิธีนู่นนี่นั่นนะครับ

แล้วหลังจากนั้นก็แยกย้ายครับพี่แจ๊ค

คราวนี้ก็เรื่องราวก็ลองดูกันว่า

เรื่องนี้ที่ผมตั้งชื่อเรื่องนี้เพราะว่า

เพราะว่า ร้านเนี้ครับมันเป็นร้าน อืม
ที่ผมไปซื้อของบ่อย

รองเท้านักเรียนนะครับเพื่อให้สีมันเข้มใหม่ครับ

มันจะเป็นพวกขายพวกรูปปั้นกุมาร

แล้วผมก็เคยเห็นไอ้ขวดนี้

แล้ว ผมเห็นนะเขาขายพวกเหมือนแบบนี้ครับ
เยอะครับพี่ไม่ว่าจะเป็นรูปกุมารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ของมัน ผมก็เคยถามอะครับ
ก็เลยไม่เชื่อครับยังไงก็บ้า
จนมาถามพวกเนี้ยที่มันบอกว่ามันเก็บตังค์ครับ ขวดละร้อย เออมันต้องมีเหตุอะไร
กัน เกิดอะไรขึ้น เออ ใช่ เพื่อนที่โรงเรียนครับ เพื่อนที่โรงเรียนมันชื่อไอ้ก้า เป็นเพื่อนของพวกนี้แหละครับตัวนี้ตัวแสบเลยมันไปซื้อขวด ครับ
นี้มา มันบอกว่าเห็นคนที่ไปซื้อขวดนี้มาก็คือเอามาจากศาล เอาจากศาล มันก็เลยเอาขวดนี้มา อืม อืม อืม
แล้วมันก็มาบอกเพื่อน ว่าถ้าไอ้ตัวเนี้ย มันเหมือนเอาไว้เลี้ยงได้ ไว้เล่นแกล้งคนอื่นได้ อืม อืม อ๋อคือมา มาบอกเพื่อนเอามาบิ้วเพื่อนว่าเฮ้ยถ้าเก็บตังค์ ไปซื้อขวดนี้มาเนี่ย ใช่ ครับ

และเอาไปแกล้งคนอื่นได้

ใช่ครับมันไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างนี้ครับ

ใครจะไปคิดอะ ร้านเขาขายอะไร หลักๆเลย ใครจะไปคิดอะพี่ อ่าหลัก
หลักก็ขายเป็นพวกรูปปั้นนางกวักอะครับ
พวกรูปอะไรเงี้ยพวก เป็นพระด้วยเป็นอะไรหลาย เออ ก็คือ
ร้านขายพวกรูปปั้นทั่วไป ใช่ครับ
แล้วก็มีขวดพวกนี้วางแซมอยู่บ้าง ซึ่งเขาก็บอกว่าข้างในเป็นรักยม วางแซมใช่ครับ
มันจริงไม่จริงก็ไม่รู้แต่แค่ขวดละร้อย ใช่ครับแต่แค่ขวดละร้อย
กลายเป็นว่ามันดันมีอยู่จริง
แล้วหลังจากที่เขาเอาไปไว้ที่สารากลางหมู่บ้านเปิดฝา
หมายถึงว่ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยเหรอ

แต่ผมกลัวว่ามันจะไปที่อื่นนะดิ ถ้าสมมุติ ว่าสิ่งสิ่งนั้นมีอยู่จริงในขวดอะ ใช่ครับอันนั้นก็อีก เรื่อง
มีการเปิดเอาไว้เนี่ยผมว่าเขาน่าจะไปที่อื่น ไปที่อื่นได้

และที่สำคัญคือผมเข้าใจอารมณ์เด็ก
เด็กมันรับสารจากเพื่อนมาบอกว่าเฮ้ยถ้ามีไอ้ขวดนี้นะ
อย่าไปแกล้งใครก็ได้ มันเป็นผมเข้าใจอารมณ์นี้เป็นของวิเศษ ใช่ ของวิเศษนะครับ
ซึ่งเราเลี้ยงไว้เราสามารถจะเรียกออกมา
แล้วไม่พอใจคนนี้เอาไปแกล้งคนนี้ได้ ใช่

ก็เลยไปหาเงินแล้วก็เอามาเลี้ยงไว้

ใช่ครับ ไม่ได้เลยนะเรื่องพวกเนี้ย
ไปซื้อรักยมมาเลี้ยงได้ ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วไปรับสารมาแบบนั้น
ก็เลยผลก็เลยจะ กลับมา อืม

จะไปไหนต่อไงนี่เราก็ไม่รู้
นั่นคือเรื่องที่คุณเบสนำมาฝากพวกเรา ครับ
นี่คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนความคิด
หรือว่าโลกนี้มันมีสิ่งลี้ลับหรือว่าผีอยู่จริง

ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่คุณเบสนำมาฝากพวกเรา

พี่เขาก็สนิทกับ กลุ่มครอบครัวนี้ที่เป็นบ้านใกล้กันนะครับ
ปกติครอบครัวนี้เขาก็จะแบบออกไปซื้อกับข้าวด้วยกันหลายคนนะครับ
มีวันหนึ่งก็เขากำลังกลับบ้านนะครับ

ไปพ่อแม่ลูกอะไรกันญาติพี่น้อง
ก็เดินอยู่บนฟุตบาทนะครับพี่แจ๊ค

อยู่ดีก็มีรถครับรถยนต์

ก็ไปงานมาแล้วก็กลับบ้าน

พอทำงานนะครับเขาก็จะลงหน้าปากซอย
เพื่อที่จะเดินเข้าบ้าน

ไม่ดึกมากครับก็สี่ห้าทุ่มครับ

เขาต้องเดินกลับปุ๊บแล้วเขาก็

ที่จะก่อนถึงบ้านบ้านเขาอะ
ต้องผ่านบ้านพี่คนที่เสียชีวิตนะครับ
แล้วด้วยการที่เขาเป็นคนที่เห็นผีอยู่แล้ว อืม

สวัสดิภาพอย่าให้เห็นเลยครับ

จนใกล้จะถึงแล้ว ก็เดิน
พอคราวนี้เกิดเยื้องเยื้องตรงข้ามบ้านแล้วครับ อืม
หน้าบ้านเขาก็จะเป็นพวกแบบร้านขายของครับอะไรอย่างนี้

ก็จะมีเก้าอี้อยู่หน้าบ้าน

แต่ไม่ได้เห่าคนที่เดินผ่านพี่คนนี้นะครับ

แต่ไปหอนใส่เก้าอี้เปล่า ครับเปล่า

หอนอยู่ตรงเก้าอี้ล้อมกันเลยนะครับ

เสียงมันยิ่งดังขึ้นเรื่อยครับ ครับ
ด้วยความอยากรู้ของคนนะพี่เดินผ่านไปแล้ว อยากรู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะ

โดนชนขาขาด ครับเพราะเขารู้จักกันครับ

แล้วพี่เขาคงไม่อยากรู้หรอกว่าพี่คนนี้เขาทำอะไรอยู่

คนเรามันจะเจออย่างที่
อย่างที่เราเคยฟังเรื่องมาว่ามัน
มันจะมีบางอย่างที่จะคิดอยู่ในใจว่าไม่นะ

แต่มันก็จะมีเหตุการณ์บังคับที่แบบ

แต่แบบเจออะไรผมต้องหันไปมองเดี๋ยวนั้นเลย

เออเกือบจะมีเรื่องกับรถแท็กซี่ด้วยนะ ใช่ใช่

ดีไปมาคือไปช่วยเขา

ขอบพระคุณมากที่วันนี้มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะฮะ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
ทีมงานของเราก็จะมีการคัดเรื่องราวต่างนั้น
และก็เชิญคุณผู้ชมมาร่วมรายการแบบนี้นั่นเองครับ

อย่าลืมนะฮะวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลในสถานีผีดุของเรา

แล้ววันนี้เวลาหมดหมดเวลาฮะ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์

ขอบคุณครับ

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
วัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

ยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล

สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการ

อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
ทีมงานของเรารอทุกท่านอยู่นะครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งก็แล้วกันครับ
ครั้งนี้นั่งอยู่ตัวเป็นตรงนี้เลยครับ

เราคุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์

เพิ่งเห็นหน้ากันนั่งคุยกัน
เห็นตาสบตากันเป็นครั้งแรก

และวันนี้คุณกี้มาพร้อมกับอีกหนึ่งประสบการณ์
ที่จะมาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน

ก็ช่วงประมาณปีที่แล้วครับช่วงธันวา

ก็ย้อนกลับไปก็คือช่วงธันวาปีที่แล้วนะครับ
ก็เป็นช่วงแบบวันหยุดยาวนะครับ
ช่วงวันที่ห้าธันวานะครับ
เป็นต้นไปก็คือหยุดประมาณสักสิบวัน

แล้วก็เป็นช่วงที่เริ่มปฏิบัติธรรมใหม่ด้วย นะครับ

เอ๊ะผมเนี่ยอยากจะออกแบบไปจาริกต่างจังหวัด

ไปไหว้พระทำบุญอะไรอย่างนี้
พี่ชายผมก็เลยแนะนำว่าลองไปเชียงใหม่ดูสิ
ลองไปวัดอยู่ที่อำเภอแม่ริมแล้วกันนะครับ
ที่แบบคนคนพุทธเนี่ยจะชอบแบบไปไหว้ที่นี่นะครับ

ผมก็ว่าจะไปสักสามวันสองคืนนะครับ

ผมก็แพลนไว้เลยว่าเดี๋ยวนั่งรถไฟไปดีกว่า
เพราะว่าไม่อยากขับรถไปเดี๋ยวมันจะเหนื่อยนะครับ
ก็ กำหนดเดินทางเรียบร้อยนะครับ
ก็ออกจากกรุงเทพเนี่ยช่วงประมาณสักช่วงบ่ายนะครับ
ไปถึงที่นู่นก็ประมาณสักตีสี่นะครับ

เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะชอบขับรถกันไปนะครับรถไฟเนี่ยที่ผมไปเนี่ยนับได้เลยว่าแบบมีน้อยมากนะครับแล้วไปถึงตีสี่เนี่ยก็โดยสภาพก็คือ เงียบมาก ถูกต้องครับเพราะว่า เงียบนะ ยังไม่มีรถโดยสารยังไม่มีอะไรเลย
จะเริ่มก็คือประมาณสักตีห้าครึ่งใช่นะครับ
ผมก็นั่งรออยู่ที่สถานีเนี่ยรอ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินไปรับไปเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ

ต้องรอมันเช้าก่อนเพราะเราแบบไม่ค่อยคุ้นทางนะครับ
ก็ไปวันแรกไปถึงเสร็จปุ๊บ
ผมก็ไปเช่ามอไซค์เสร็จก็คือที่พักนี้
ผมจะเดินทางก็คือไปทุกปีอยู่แล้วนะครับ
ก็ติดต่อกับคุณป้าเขาเอาไว้นะครับ
พอไปถึงเนี่ยช่วงประมาณสักเจ็ดโมงแล้ว

บอกได้เลยชั้นสองติดห้องของเฮียนะครับ

ผมจะเรียกเขาว่าเฮียเพราะว่าผมไปบ่อยนะครับ
แต่มารอบนี้คุณป้าเนี่ยเป็นแฟนของเฮียเนี่ย
เขาก็จัดการที่พักให้ผม
ผมก็บอกคุณป้าครับผมแบบไม่ได้เข้าพักนานนะ

เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปไหว้พระทำบุญ

ก็บอกว่าสามวันสองคืนครับคุณป้า
พอไปถึงเก็บของเข้าที่พักเสร็จเนี่ย
ผมก็เตรียมสัมภาระที่ต้องใช้อยู่ในป่า
ก็คือพวกเต็นท์พวกอุปกรณ์ค้างแรมนะครับ
พอไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็อ้าวคุณป้าครับ
จากนี่ไปถึงอำเภอแม่ริมเนี่ยไกลไหม
เขาบอกว่าสักระยะหนึ่งก็อย่ารีบทะเลถลายแล้วกัน
เพราะว่ามันค่ำมืดแล้วเนี่ยทางเส้นนั้นเนี่ยมันเปลี่ยว

เพราะว่าแม่ริมเนี่ยมันมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายอย่าง
ก็จะเป็นพวกม่อนอะไรสักอย่างนะครับ

ใช่ครับ ก็
แผนแรกก็คือผมเนี่ยไปถึงเนี่ยผมอยากจะไปเที่ยวม่อนแจ่มก่อน
ก็คือแบบไปถ่ายรูปไปซื้อของฝากอะไรนะครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยด้วยความที่ว่าไปถึงเนี่ยก็คือช่วงประมาณสักช่วงเที่ยงแล้ว
แต่คราวนี้สถานที่ก็คือที่วัดนี้ที่ผมจะไปเนี่ย
มันต้องออกไปอีกประมาณสักสามสิบกว่ากิโล
และมันเป็นสามสิบกิโลเนี่ยที่ต้องขึ้นเขาด้วย
แล้วพอผมไปเนี่ยระยะทางนะพี่แจ๊ค
จากถนนใหญ่เนี่ยสามสิบโลเนี่ยถ้าเกิดเราวิ่งทางเรียบเนี่ย
มันแป๊บเดียวนะประมาณสี่สิบนาทีถึง
แต่คราวนี้ขับขึ้นเขาอะพี่แจ๊ค
มันเลสประมาณสักเกือบสองชั่วโมงครับ
แล้วสถานที่ที่ขึ้นไปเนี่ยมันเป็นแบบภูเขาหลายลูกครับ
กว่าจะถึงวัดนี้เพราะว่าอยู่จะอยู่บนยอดเขาเลย
แล้วจุดสังเกตนี้ก็คือมันไม่มีบ้านคนเลยครับพี่แจ๊ค
บ้านคนเนี่ยไม่มี และที่สำคัญนะครับ
ผมไม่เจอแบบเขาเรียกอะไรสิ่งมีชีวิต
แม้กระทั่งแบบสุนัขหมาแมวนกคือแบบมันเงียบอะครับพี่แจ๊คคือแบบ
เป็นวัดอยู่กลางป่าจริงๆคือแบบมันวิเวกนะครับแต่

คือระยะสิบโลสุดท้ายก่อนจะถึงวัดเนี่ย

เพราะว่าส่วนใหญ่บ้านจะอยู่ใกล้กับวัดแล้ว
แต่ระหว่างทางนั้นแก็บนั้นคือไม่มีเลย
แล้วผมเนี่ยก็ตอนแรกผมคิดแล้ว
เราเนี่ยมาผิดทางหรือเปล่าเพราะว่าเรา
เคยมาแค่ครั้งแรกเลยเนี่ยครั้งเนี้ยครั้งแรกเราไม่เคยมาด้วยเขาก็บอกว่าในพวกในอินเตอร์เน็ตเนี่ยเขาจะบอกว่าขับตรงไปเรื่อยเลย

แล้วก็นั่งกรรมฐานสักแป๊บหนึ่ง
นะครับแล้วก็เตรียมที่จะหาที่พัก
แต่คราวนี้เนี่ยในวัดเนี่ยเจอแต่โยมแม่ชี
พระนี่ก็คือทำวัดเย็นกันเรียบร้อยแล้ว

ก็อะโอเคเดี๋ยวเรากลับเข้าเมืองดีกว่า
มันแป๊บเดียวก็คงขี่ประมาณสักสองชั่วโมง
แต่ขาลงมาเนี่ยมันจะขึ้นได้สองฝั่งนะครับวัดเนี้ยครับ

ขาขึ้นเนี่ยผมเนี่ยขึ้นทางปกติ
แต่ขาลงเนี่ยผมลงอีกฝั่งหนึ่ง
เพราะเขาบอกว่ามันใกล้กว่าแล้วมันก็เร็วกว่า

โพเพแล้วไฟข้างทางเนี่ยไม่มีเลย

ถ้าเกิดมันไกลขนาดนี้แล้วมันมืดขนาดนี้

ผมเกรงว่ามันจะอันตรายเพราะว่า
ลงเขาด้วยแล้วเราก็ไม่ชินทาง
และอีกอย่างเราขับมอเตอร์ไซคันเล็กไปด้วยนะครับ

เดี๋ยวเราลองหาจุดกลางเต็นต์แล้วกัน
ที่แบบที่แบบอยู่ใกล้ชุมชน

ผมก็ขับลงมาประมาณสักยี่สิบนาทีเนี่ย

ตรงนี้เป็นชุมชนนะ

คือมันไหลลงเขามานะครับพี่แจ๊ค
หมู่บ้านนี้จะอยู่ทางขวามือนะครับ

อยู่ประมาณสักสี่ห้าคน

อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเป็นกระต๊อบเล็กอะครับ

ผมเจอคุณลุงคนหนึ่งแก่นะครับ

ตรงนี้ในหมู่บ้านเนี้ยผมกางเต็นท์

คุณลุงบอกตรงไหนก็ได้เลยลูก

บอกอ๋อผมขึ้นเพิ่งขึ้นไป

เขาก็เลยบอกว่าเอ้ยอย่างนั้นคุณลุง
ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะ

กลางได้เลยแล้วบอกมีข้าวกินหรือเปล่า

ขอฝากท้องสักมื้อหนึ่งได้ไหมครับ
เขาก็เลยบอกอะโอเคอย่างนั้นก็เนี่ย

กองหนึ่ง นะครับแล้วเขาก็เก็บของ

กลับเข้าบ้านเขาไป นะครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยช่วงประมาณที่ผมกางเต็นท์เนี่ย

อุปกรณ์ตั้งแคมป์แล้วก็
ก่อนนอนเนี่ยเดี๋ยวเราทำวัดดีกว่า

มานอกสถานที่ด้วยและอีกอย่างเรามาคนเดียว

เลือกกลางตรงไหนของของหมู่บ้าน

เล็กประมาณเท่ากับสนามฟุตซอล

เล็กมากเขาก็อยู่กันแค่สี่ถึงห้าคนเอง

บ้านที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นแค่สองหลังเอง สอง อ่า

เผื่อขอเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้เผื่อแบบ

ไม่อยากเข้าใกล้บ้านเขาเกินไปนะครับ
ก็ปกติครับ

กินข้าวนะครับสวดมนต์นั่งสมาธิ
แต่สิ่งพอยิ่งเข้ากลางคืนนะครับ
แจ๊คที่รู้สึกได้คือ

ทำไมบ้านคนเนี่ยทำไมเขาแบบ
ไม่คุยกันเลยทำไมเขานอนกันเร็ว

หลังจากนั้นนะครับผ่านไป

ช่วงประมาณสักตีห้าเนี่ยไก่ขันเพราะ
ตอนนอนก็คือนอนปกตินะครับ

ขอบคุณคุณลุงที่แบบให้เราเนี่ย

เพราะพี่แจ๊คลองนึกสภาพนะครับ

มันไม่เหมือนกับที่เราเห็นเมื่อคืน

มันแปลกตา บ้านที่เราเห็นเนี่ยมัน
แค่กระต๊อบเฉย
แล้วมันก็ไม่มีใครอยู่

ที่เนี่ยมันคือที่ไหนกันแน่

ออกมาครับผมก็เลยลอง

คือที่ผมเข้าไปกลางเต็นต์เนี่ย

หลุมฝังศพอ่าผมก็เลยเอกใจว่าเอ้าที่ที่เรามาเนี่ย
มันไม่ใช่หมู่บ้านแล้วนะเนี้ย มันก็คือป่าช้า
เพราะว่าพอเก็บของเสร็จเนี่ยผมรีบเก็บเลย
แล้วผมก็รีบออกมา แล้วไอ้บ้านสองหลังที่เรา กางเต็นท์อยู่ตรงกลางเมื่อคืนอะ
มันเป็นแค่กระต๊อบเฉยครับไม่มีผนังมีครับพี่แจ๊ค
มีแต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยครับ
เข้าไปในกระต๊อบเนี่ยมันว่างเปล่าอ่า
คุณลุงที่เราเห็นเมื่อคืนเนี่ย ก็เรียกว่าแบบไม่มีสิ่งมีชีวิตดีกว่า
ง่ายว่าไม่มีมนุษย์อยู่ตรงนั้น ถูกต้อง
บ้านหลังนั้นอยู่ในกระต๊อบนั้น ใช่ครับ คราวนี้เนี่ย
สิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยเชื่อว่าผีเนี่ยมีจริงครับ
คือพอผมออกมาจากตรงลานตรงนั้นน่ะอืม
มันมีป้ายเนี่ยปักอยู่ตรงหน้าต้นไม้ใหญ่
เขียนว่าป่าช้าสู่ศาลอ่าก็คือทำให้ผมรู้ว่าอ้าว
ที่เราเจอเมื่อคืนสถานที่ที่เรากางเต็นท์
หรือแม้กระทั่งข้าวที่เรากินเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย
มันคืออะไรกันแน่ นั่นคือประเด็นเลยนะเดี๋ยวนะ
ข้าวกล่องที่เขาให้มาจำเมนูได้ไหม จำได้ครับ
แจ๊คอะไรมากินมันคือข้าวแล้วแบบมันมีไข่ต้มเออ
แล้วก็แบบมีน้ำพริกเหยาะอยู่แค่นั้นเองครับพี่แจ๊ค
แต่สิ่งที่แบบมันออกมานะครับที่เรามั่นใจว่าสิ่งที่เรากินไปเนี่ย
มันไม่น่าจะใช่ของคนที่กินกันเพราะว่า
ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นของตั้งไหว้ศพอะครับพี่แจ๊ค
จะมีทูบหนึ่งดอกปักไว้
สิ่งที่เรากินเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเครื่องเส้น
ของคนที่เขามาตั้ง แล้วคุณกี้ก็กินหมดกล่อง
ถูกต้องครับ ครับ ด้วยความหิว แต่กินแน่ใช่ไหม?
กินแน่ครับ กินเนี่ยกินแน่ๆครับพี่แจ๊ค

คือมันจืด นะครับเพราะว่าน่าจะตั้งทิ้งไว้หลายวัน
อันนี้คือเคสที่ทำให้ผมเริ่มเชื่อว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยอืม
เรามาอยู่ในห่วงเวลาของเขาอืมสถานที่ของเขาครับ
อันนี้คือเคสที่ผมเจอวันแรกนะครับหลังจากนั้นเนี่ย
ผมก็เลยรีบเก็บของกลับเข้าที่พักผมก็เลยถามคุณป้าบอกคุณป้าครับ
ผมเนี่ยไปทำบุญมาแล้วผมก็ไปกางเต็นท์
แถวนั้นคุณป้าบอกไปกางเต็นท์แถวไหนอะลูกก็บอกลงมาจากวัดประมาณสักสองกิโลครับ
คุณป้าบอกเฮ้ยแถวนั้นน่ะมันไม่มีที่กางเต็นท์เลยนะหนู
เพราะว่ามันมีแต่พวกป่าช้าป่าช้าล้างอย่างเงี้ยแล้วก็ที่ชาปนกิจตรงเนี้ย
แสดงว่าเราไปนอนตรงไหนมาบอกอ๋อผมไปนอนในป่าช้ามาครับ
คุณป้าก็เลยแบบเอาแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยอันนี้คือคืนที่ผมกลับเข้ามาในตัวเมืองเชียงใหม่แล้ว
ครับแล้วผมว่าเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปนอนดอยอินทนนท์อืม
คุณป้าก็บอกเต็มที่เลยลูกเดี๋ยวคุณป้าปิดโรงแรมแล้ว
ก็เพราะว่าตอนนั้นช่วงประมาณสักสองทุ่มแล้วผมก็บอกอ่าผมหิวแล้วครับ
เดี๋ยวผมขอออกไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาแล้วค่อยว่ากัน
ผมกลับมาเนี่ยช่วงประมาณสักสี่ทุ่มนะครับเพราะว่าไปเดินตลาดแถวนั้นมาด้วย
ก็คือผมจะขึ้นห้องเนี่ยห้องผมเนี่ยอยู่ชั้นสองนะครับ
ติดกับห้องเฮียผมเจอเฮียเนี้ยเดินลงมาอืม
เฮียถามเอ้าปีนี้มาเร็ววะเนี่ยปกติจะมาช่วงปีใหม่
แต่ช่วงนี้มาโอ้โหตั้งแต่ต้นเดือนเลยบอกอ๋อใช่ครับเฮีย
เพราะว่าได้ช่วงหยุดยาวก็เลยขอมาเที่ยวก่อน
แล้วเฮียบอกว่าเดี๋ยวจะไปไหนพรุ่งนี้บอกเดี๋ยวไปดอยอินทนนท์ครับ
ผมก็บอกอะเฮียเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ
เดี๋ยวผมขอตัวพักผ่อนก่อน นะครับคราวนี้เนี่ย วันต่อมา
ผมตื่นเช้าเนี่ยผมเนี่ยไปกางเต็นท์ที่ดอยอินถนน
เดินทางปกติเลยครับเพราะว่าแพลนอีกวันหนึ่งก็คือว่า
เดี๋ยวจะขึ้นไปชมพวก อ่าตะวันขึ้นตรงเขาเรียกว่าอ่า
ตรงนั้นเขาเรียกว่าเป็นจุดชมวิวจุดชมวิวนะครับ
ช่วงเลยพระธาตุขึ้นไปหน่อยนะครับก็ไปกางเต็นท์เสร็จเนี่ย
อันนี้ก็คือกางเต็นท์ในที่อุทยานเลยคนเยอะมากนะครับ
อันนี้พอเข้าใจได้ อันนี้ เข้าใจได้นะครับก็คือคนเยอะเลย
แต่คราวนี้เราจะขึ้นไปเนี่ยแล้วมันเขาเรียกว่าจุดชมวิวเนี่ย
เขาจะเริ่มเปิดให้ขึ้นก็คือประมาณช่วงตีห้าแต่ผมเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียว
ผมก็เลยไปคุยกับน้องที่ว่าเป็นไก๊เนี่ยเขาบอกว่าพี่พรุ่งนี้ผมเป็นไม้แรกเลย
ที่จะต้องพาคนเนี่ยเดินเที่ยวเดี๋ยวน้องไปกับพี่ได้ไหม
เพราะว่าพี่เนี่ยไม่ค่อยชินทางเลยแล้วไปช่วงเช้าด้วย นะครับ
น้องบอกได้เลยพี่พรุ่งนี้เดี๋ยวเราออกสักตีสี่ครึ่งนะแต่เช้ามืดเลย
ก็ด้วยความที่แบบแลกเบอร์กันเรียบร้อยนะครับนอนตื่นไปเนี่ย
ผมก็ตื่นมาช่วงประมาณสักตีสามอาบน้ำแปลงฟันนะครับแล้วก็ โทรหาน้องเขา
น้องเขาบอกพี่เดี๋ยวออกมาหน้าจุดกลางเต็นต์ได้เลย
เพราะว่าผมเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วเราต้องรีบขึ้นแต่เช้า
เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทันเพราะว่าการเดินเดินเขาเรียกอะไร
เดินอยู่ในอุทยานของเขาช่วงประมาณสักสามกิโลนะครับ
บอกว่าต้องรีบไปพี่เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีคิวของเขา
แล้วผมอะเป็นคิวแรกแล้วแบบไม่อยากเสียเวลาอืม
แล้วผมก็บอกอะโอเคงั้นขึ้นรถเลยเดี๋ยวน้องบอกทางพี่
เดี๋ยวพี่ขับเองครับน้องบอกว่าพี่ถ้าเกิดขึ้นไปนะ
พี่ไปเรื่อยเลยไม่ต้องขี่เร็วมาก
เพราะว่ามันเป็นหน้าผาด้วยแล้วอีกอย่างไฟบนดอยอินถนนเนี่ย
มันไม่มีด้วยช่วงตรงจุดกลางเต็นท์ผมก็ออกเดินทางช่วงประมาณสักตีสี่ครึ่งนะครับ
ผ่านตรงโค้งกมที่สามสิบสองสามสิบสามเนี่ย อืม
มันเป็นข้างทางนะครับมันจะถ้าเกิดใครที่ไปตรงช่วงนั้นน่ะ
จะเห็นว่ามันจะเป็นทางโค้งแล้วแบบมันสวยมากเลย
ทางขวาเนี่ยมันจะเป็นแบบภูเขานะครับเป็นแบบหน้าผานะครับ
ทางซ้ายเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นเวิ้งแบบหน้าผาลึกลงไป
จะเป็นทางโค้งพอดีนะครับผมแบบเฮ้ยน้องเนี่ย
ข้างหน้าเนี้ยมีคุณลุงอะอืมนั่งอยู่อืมอืม
น้องก็บอกพี่เดี๋ยวนะพี่เจออะไรนะ
บอกเนี่ยคุณลุงอะนั่งอยู่เนี่ยทางโค้งข้างหน้าเลย
เราจะทักเขาไหมว่าเขาให้เราช่วยเหลืออะไรหรือเปล่า
เพราะนี่มันจะตีห้าแล้วนะแล้วเขาต้องรอรถอะไรหรือเปล่า ครับ
น้องบอกพี่รีบบิดเลยรีบบิดเลยพี่
ไปให้เร็วที่สุดเลยพี่ อย่าจอดนะ
ถ้าเกิดเขาทักเนี่ย พี่ไม่ต้องตอบอะไรนะ
เดี๋ยวไปถึงข้างบนเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้พี่ฟังครับ

ถ้าเกิดพูดมาแบบเนี้ยไม่ดีแน่แน่อืม
ไม่ดีแน่นะครับผมก็เลยไปตามที่น้องเขาบอก

นั่งยองอยู่ข้างทาง ก็ขี่ผ่าน
ถูกต้องครับพี่แจ๊คถูกต้องครับคือมันเป็นทางโค้งอย่างนี้

นั่งยองอย่างเงี้ยแล้วหันหน้าออกมา
ถูกต้องครับหันหน้าออกมาข้างถนนผมก็แบบ
ด้วยที่คำว่า eye contact อะครับขี่มอเตอร์ไซค์แล้วแบบมองแค่เนี้ย
แล้วผมก็ไปน้องเขาเนี่ยนั่งข้างหลังผมเนี่ย
ด้วยความที่เป็นผู้ชายด้วยกันทั้งคู่นั่งเกาะเอวเนี่ย
แน่นเลยผมก็โหยทำไมนั่งซะชิดกันเลย
หนาวหรือเปล่า พอไปถึงก็คือช่วงเช้าแล้วตีห้าเนี่ย
ก่อนที่เขาจะคิวแรกเนี่ยผมก็เลยลองถามเฮ้ยน้อง
พี่ถามจริงเถอะ มันมีอะไรเหรอทำไมถึงห้ามเจอ
ถ้าเกิดเจอห้ามทักห้ามพูดรีบขับไปให้เร็วที่สุดเลย
พี่ครับโค้งที่เราผ่านมาเมื่อตะเกียอืม
เขาก็ตายกันทุกปี แล้วก่อนที่หน้าพี่จะมาแค่สองอาทิตย์เนี่ย
มันมีข่าวดังที่เพิ่งจะออกทีวีเอง
ที่ว่าเป็นรถกระบะเนี่ยลงเขามาเนี่ยแล้วคว่ำ
ตายห้าศพอ่าอ่าครับข่าวนั้นอ่าแล้วเขาบอกว่าเจอกันบ่อยมากเลยพี่
นี่ถ้าเกิดพี่ไม่ขึ้นมากับผมนะผมไม่ขึ้นมาเลย
ผมจะรอให้เช้าก่อนแล้วค่อยขึ้นมาพร้อมกันกับเพื่อน
แต่ผมเห็นนะพี่เป็นคนขับไงผมเลยขอติดรถพี่ขึ้นมา ครับ
ผมก็เลยเฮ้ยจริงเหรอน้องแล้วเมื่อกี้น้องเห็นไหม
บอกเห็นพี่ผมถึงได้เกาะเอวพี่แน่นเลยไงครับ
ผมว่าหุ้ยนี่เพิ่งเจอแบบจะเต็มเต็มตาเลยนะเนี่ย
น้องบอกใช่แล้วครับพี่ก็ เดี๋ยวขาลงเนี่ย
พี่ก็ลงดีดีแล้วกันนะครับ ผมก็ทำขึ้นไปเที่ยวปกติแล้วครับ
แล้วก็กลับมาช่วงเย็นเตรียมซื้อของฝากแล้วจะกลับบ้านนะครับ
ก็กลับมาถึงเชียงใหม่เนี่ยก็คือปกตินะครับไม่มีอะไร อืม
เพราะว่าผมจะนั่งรถไฟช่วงประมาณช่วงสายนะครับกลับกรุงเทพ

แล้วเดี๋ยวผมขอฝากป้าเนี่ยสวัสดีคุณลุงด้วย
เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมเจอกับคุณลุงตอนประมาณสักช่วงสี่ทุ่ม

เฮียนะครับบอกเนี่ยเฮียเนี่ยลงมา

เฮียบอกขอตัวไปทำธุระนะครับ
ป้าก็บอกแป๊บนึงนะเฮียไหน

เพราะปกติเฮียเขาจะนั่งดื่มอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว
ทุกวันเลยนะครับเป็นสายแบบแฮงเอาท์นะครับ

นะครับป้าบอกเดี๋ยวนะหนู

ทำไมลุงทำไมเฮียเนี่ย
คนมาเก็บเงิน ให้ห้องพัก

คือมันเป็นทริปที่แบบไปทำบุญ
แต่เราอยู่ในห่วงเวลาที่แบบเจอทั้งนอนป่าช้า
เจอทั้งข้างทางที่ห้าศพ
แล้วสุดท้ายก็คือเจอเฮียครับ

ก็คือทริปเชียงใหม่สามวันสองคืน

ตกลงแล้วเนี่ยการอยู่ในห่วงสมาธิ

ไม่ได้ยุโยงส่งเสริมให้คนแบบเฮ้ยถ้ากลัวเจอผีไม่ต้องไปทำบุญไม่ใช่
เพราะว่าตัวของคุณกี้เวลาเขามาเล่าเขาเป็นสายวิปัสสนา
นั่งสมาธิจะชอบไปนั่งไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็

ครับ เออก็ถึงถามว่า

แล้วเขามาขอ

เราสามารถจะสื่อสารกับคนนี้ได้นะ

อย่างน้อยเขาแบบได้ทำบุญให้เรา

ผมจะสังเกตหลายเคสแล้วคือ

ผมจะลักษณะว่าเฮ้ยเนี่ยคือคนนะ สมมุติเนี่ยผมนั่งคุยกับพี่ ถูกต้องครับเนี่ย สมมุติแบบผมนั่งคุยกับพี่แจ็คอย่างเงี้ยก็คือ เหมือนนั่งคุยกับเฮียอย่างเงี้ยครับ ครับ ผมเลยแบบเวลาผมคุยกับใครเนี่ย ผมจะแบบเฮ้ยใช่ไหม อ่าแบบสัมผัสตัวเฮ้ยจับ ต้องได้หรือ เปล่า อืม ดูไม่รู้ว่าเป็นผี อืมอืมอืม ๆ อันนี้คนนะ นี่คนนะ อืมครับอา คือเคส เคสที่ลงมาแล้ว แล้วเหมือนกับว่าตัวของคุณกี้อะจะต้องมากางเต็นท์ตรงจุด ๆ นั้นอะนะ

เพราะว่าถ้าตอนนั้นคุณกี้ยังฝืนขับลงไปถึงตัวเมือง

เขาอาจจะมาช่วยมาบอก
มาทำให้คุณกี้เห็นว่าตรงนี้เป็นหมู่บ้าน
เพื่อที่คุณกี้จะได้พักค้างตรงนั้น
จะได้ไม่ต้องไปเจออุบัติเหตุ
ที่มันอาจจะคาดไม่ถึงระหว่างทางก็ได้

คนนี้เป็นคนที่ชอบทำบุญนะอุทิศบุญส่วนกุศลให้

ใช่ครับเพราะส่วนใหญ่ที่เจอก็แบบไม่ได้มาหลอก
แค่นั้นเองครับแค่เจอแล้วตื่นเช้ามา
ที่นี่แบบไม่ใช่เหมือนที่เราเจอแบบเมื่อคืน
คนนี้ไม่อยู่แล้ว
อันนี้ก็คือสิ่งที่แบบจะเจอกันส่วนใหญ่
ไม่ได้มาหลอกแต่ก็ทำให้ขนหัวลุกได้เหมือนกัน

นั่นคือเรื่องราวของคุณกี้

ได้รับฟังกันในสถานีผีดุของเรา

สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุ
อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ

มาร่วมรายการกับเรานั่นเองครับ
แล้ววันศุกร์หน้าครับเราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

ทาง ยูทูป ไทยรัฐของเราที่นี่
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ

พร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุ

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ

สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี

ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว

ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานะครับ
อย่าเก็บความหลอนของคุณไว้คนเดียว
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
ทีมงานของเรารอเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
ยินดีต้อนรับคุณจันทร์ครับสวัสดีครับ

ปกติเราจะคุยกันผ่านเสียงทางโทรศัพท์
แล้วคุณจันทร์ก็จะนำเรื่องเกี่ยวกับผีพื้นบ้านต่าง

แล้ววันนี้คุณจันทร์มาพร้อมกับอีกหนึ่งประสบการณ์ที่นำมาฝากชาวสถานีผีดุ นะครับ
ชื่อเรื่องว่าขอไปด้วย

คืออย่างนี้นะคะต้องเล่าก่อนว่าโดยอาชีพเนี่ยเราจะเดินทางบ่อย
แล้วก็ไปพักค้างคืนต่างจังหวัดบ่อยนะคะ
ก็ส่วนมากเนี่ยเดินทางคือส่วนมากเราจะเป็นคนเลือกโรงแรมเอง
จันจะเป็นคนเลือกโรงแรมเองทุกครั้ง
แต่ก็มีบางครั้งที่ทางลูกค้าเขาจะเลือกโรงแรมให้
มีอยู่ครั้งนึงซึ่งเรื่องนี้ก็ประมาณ ห้าหกปีประมาณนี้นะคะที่ผ่านมาเนี่ย
จันจะต้องไปทำงานที่แห่งหนึ่งจังหวัดทางภาคตะวันออกค่ะ
อันนี้ทางลูกค้าเองเนี่ยแจ้งว่าเดี๋ยวเขาจะจองที่พักให้
เพราะไปทั้งหมดสามวันและสองคืนครับอ่าเราก็โอเค
นั้นตอนเช้าเนี่ยจันก็ขับรถไปเราจะไปถึงที่ลูกค้าก่อนเลยเป็นแบบแรกออกตอนเช้าเลยนะคะ
ก็จะใช้เวลาเดินทางมาสองชั่วโมงสามชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ
ไปถึงเราก็ทำงานต่างเรียบร้อยเสร็จแล้ว
ช่วงเวลาตอนเย็นตอนเสร็จงานมาสักสี่โมงเย็นอย่างนี้ค่ะ
เออคุณจันทร์คุณจันพักโรงแรมนี้นะทางผมเนี่ยจองไว้ให้เรียบร้อยแล้วเป็นโรงแรมติดติดทะเลเลยนะ

โรงแรมติดทะเลเลยนะครับเนี่ยข้ามไปเนี่ยก็จะเจอทะเลแล้วมีถนนขั้นนะ บรรยากาศดี
คุณจันไปพักเนี่ยไปแจ้งฟอนต์แบบว่าบริษัทนี้นี่นี่จองมานะอ่ากี่คืนกี่คืนนะบอกบอกชื่อผมไปอะไรเงี้ย
ระหว่างที่ขับรถไปเนี่ยรู้สึกว่าในทางขับรถเนี่ยคือมันจะค่อนข้างที่ไม่ไม่ได้เปลี่ยวนะคะ
เพียงแต่ว่ามันจะเป็นป่าเหมือนเขาอนุรักษ์ไว้อะค่ะ เป็นธรรมชาติมันจะเป็นป่าเยอะ เป็นธรรมชาติ
มันจะมีบ้านคนคือโซนที่ทางเข้าอะมันจะไม่มีบ้านคน แต่แถวใกล้ๆนะมันจะมีชุมชนอยู่ ครับ
นั้นจันก็ขับรถไปก็รู้สึกว่าเออมันร่มรื่นนี่เนาะแต่รู้สึกว่าถ้ากลางคืนเนี่ย
ถ้าเราออกมาเนี่ยมันจะต้องแบบเปลี่ยวแน่เลยอ่าโอเคเราก็ แวะซื้อของซื้อของอะไรไปด้วย
จะได้ไม่ต้องกลับออกมาอีกครับจากนั้นก็ขับเข้าไปพอขับเข้าไปปุ๊บอ่าเราก็เจอโรงแรม ที่เขาบอก
ซึ่งก็ไปติดต่อฟอนต์นะคะตัวโรงแรมเนี่ยติดทะเลจริงๆอ่าเนาะข้ามถนนไปก็จะเจอชายหาดนะคะ
เออรู้สึกว่าบรรยากาศดี กี่ดาวประมาณสักกี่ดาวตอนนั้น อืมน่าจะประมาณสักสามถึงสี่ดาวค่ะ โอเค
ประมาณสามถึงสี่ดาวค่ะพอพอไปเราก็ไปแจ้งหน้าฟรอนต์โรงแรมเนี่ยณณที่จันไปเช็คอินนะคะ
น่าจะมีประมาณอยู่สักประมาณแปดเก้าชั้นนะคะ อ่าจะเป็นตึกแบบยาวยาว ใหญ่ อ่าใหญ่ค่ะแปดเก้า ครับ ใหญ่นะ ใหญ่
ชั้นเป็นตึกยาวๆคนก็เยอะนะคะเท่าที่เราไปดูวันนั้นแต่ไม่ใช่วันหยุดนะคะอ่าเราไปทำงานวันธรรมดา
นี้จันก็เข้าไปแล้วก็อ่าไปเช็คอินบอกปกติโอเคเขาก็เอากุญแจห้องให้ ครับ
ที่พักให้แล้วก็บอกแจ๊ก็ถามว่าเออนี่ชั้นไหนคะเขาบอกว่าชั้นสองแต่ไม่ใช่ตึกนี้นะคะ
อ้าว บอกอ้าวเหรอแล้ว คือจันเองก็เข้าใจว่าเออมันอาจจะมีตึกใกล้ใกล้ที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่า เออ
เขาบอกว่าเออแล้วไปยังไงคะเขาบอกอาจจะต้องรบกวนทางลูกค้าขับรถไปนะคะเพราะยาอยู่อยู่เลยไปอีกนิดนึงไม่ไกล
ก็บอกไม่ไกลจากที่นี่แต่ขับรถไปจอดที่หน้าหน้าตึกจะสะดวกกว่า
ถึงขั้นขับรถไปเนี่ยไม่ใกล้แล้ว
ก็จันก็ขับไปอาจารย์คิดว่าเอออาจจะเป็นเรื่องที่จอดรถความสะดวกสบายอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าเออน่าจะไปจอดตรงนั้นน่าจะดีกว่าโอเคเขาก็บอกทางจันก็ขับรถไปแล้วก็ไปจอด
แต่พอเราไปจอดเรารู้สึกว่าตรงนั้นอาจจะห่างไม่เยอะนะคะประมาณสักห้าร้อยเมตร
มันก็ไม่สะดวกที่จะขนกระเป๋าไปอะค่ะเราเข้าใจ
แล้วก็เอ่อขับรถไปไปจอด ทีนี้เคยจอดปุ๊บเนี่ย
วินาทีที่เราเห็นตัวตึกรู้สึกว่ามันเก่ากว่าจากที่เมื่อกี้
มันไม่ใช่ตึกใหม่เท่าอาคารเมื่อกี้

มันไม่รู้สึกเหมือนโรงแรมมันไม่มีฟอนต์ให้เช็คอินมัน
มันจะมีห้องแบบเวลาเราขึ้นจะขึ้นบันไดนะคะ
มันก็จะมีห้องเหมือนห้องติดต่อสอบถามอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าไม่มีคนอยู่นะคะอาจจะมีแม่บ้านเห็นแม่บ้านเดินเข้าออกบ้าง
แต่ว่าไม่มีคนอยู่แล้วก็เดินเข้าไปรู้สึกว่าน่าจะมีแค่ไม่
น่าจะมีสี่ชั้นเพราะไม่มีลิฟต์หรือจะมีลิฟต์ขนของไม่แน่ใจ
แต่ว่าเราไม่ไม่มีลิฟต์ให้กับแขกแจงก็ถือกระเป๋าเดินขึ้นไป
เราพักอยู่ชั้นสองครับค่ะจันก็เดินขึ้นไปพอขึ้นไปปุ๊บเนี่ย
ห้องมันจะมีทั้งสองฝั่งเนอะพอแจมขึ้นไปปุ๊บ
ตรงหน้าบันไดเนี่ยพอเราขึ้นไปเนี่ยตรงข้างหน้ามันจะเป็นห้องโถงอะค่ะ
พอจะนึกออกห้องโถงเนอะแล้วก็จะมีแยกซ้ายกับแยกขวา
ซึ่งแต่ละแยกเนี่ยก็จะมีห้องสองฝั่ง

พอขึ้นไปปุ๊บเลี้ยวซ้ายเนี่ยเลี้ยวซ้ายห้องเราจะอยู่ติดห้องโถงพอดี
แล้วก็จะเป็นห้องแรกอยู่ขวามือขวามืออ่าขึ้นบันไดขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ
มันจะมีห้องฝั่งที่ติดบันไดกับฝั่งที่ไม่ติดบันได
จะอยู่ห้องขวามือคือฝั่งที่ไม่ติดบันไดแต่ห้องนั้นติดห้องถง
วินาทีแรกที่รู้สึกก็คือเอ๊ะมันรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยมากกว่าในความรู้สึกไม่ได้กลัว

อ่าแล้วมันติดห้องโถงอะค่ะ รู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
แต่ห้องโถงนั้นมันจะมีระเบียงยื่นไปอีก
เราก็เอ๊ะระเบียงมันจะติดห้องเราไหม
คือด้วยความที่เราไปพักคนเดียวค่ะสิ่งที่เราคิดคือความปลอดภัยมากกว่าเรื่องอื่น

แล้วก็โอเคแล้วก็เปิดเข้าไปที่ห้องพัก
สะอาดแต่ว่าเก่า คืออุปกรณ์ต่างในห้องอะมันจะเป็นอุปกรณ์ที่แบบชักโครกก็เป็นแบบเก่า
ดีไซน์โบราณนะคะ กระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันมันไม่ได้เป็นห้องใหม่เนาะ
รวมถึงตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าก็เป็นตู้ไม้นะคะแต่ดูยังไงก็รู้ว่ามันเป็นตู้เก่าอะค่ะ เก่า นึกอ
มันดูแล้วรู้ว่ามันไม่ใช่ดีไซน์ในสมัยนี้สิ่งที่ใหม่อย่างเดียวคือเตียง
รู้สึกว่าเตียงนี้มันเป็นเตียงที่แบบเหมือนมันเป็นเตียงยุคนี้ค่ะ
คือมันเป็นยุคที่แบบว่าเขาเรียกว่าใช้ฟองน้ำใช้เบาะทำใช้หนังทำอะค่ะ
ทีวีก็ยังเป็นจอแบบจอแก้วแบบนูนข้างหลัง มันยังเป็นอะไรที่เก่า
ผ้าม่านแล้วจันก็วางของไว้เสร็จแล้วจันก็เดินไปดูไอ้ผ้าม่านเนี่ยระเบียง
สักครู่ใช่คือตอนนั้นรู้สึกเดี๋ยวว่ามันเก่ามันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ค่ะรู้สึก
แล้วอีกอย่างหนึ่งรู้สึกเฮ้ยรู้สึกมันไม่ปลอดภัยอะ

ใช่มันสามารถเข้ามาได้แล้วก็ตัวตึกเองอะดูมันไม่ค่อย
มันเหมือนใครเดินเข้ามาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะก็ก
กังวลเรื่องนี้ใจกังวลเรื่องนี้เรื่องเดียว
แต่โอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราก็ล็อกห้องล็อกอะไรให้เรียบร้อยแล้วกัน
คือตอนนั้นเนี่ยผีสางไม่ค่อยคิดเท่าไหร่
แต่กลัวเรื่องของความปลอดภัยของเรามากกว่า
ตึกก็เก่าใช่ค่ะไอ้ห้องโถงข้างข้างก็ดัน
มีระเบียงที่มันติดกับหลังห้องเราอีก
ใครจะข้ามมาก็ข้ามมาได้ง่าย
ใช่ค่ะแล้วก็คนเดินเข้าออกรู้สึกว่ามันจะง่ายมันจะเคลื่อนง่าย
ไม่ได้มีคีย์การ์ดไม่ได้มีรอปภ.

แล้วตอนนั้นรับรู้ไหมครับว่าตึกนั้นมีคนอื่นมา

มีรถจอดอยู่บ้างค่ะแต่คิดว่าน่าจะประมาณ
รถจอดประมาณสักสามสี่คัน
ไม่เยอะ ไม่เยอะค่ะตึกนั้นไม่เยอะค่ะ
จันก็เก็บของเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวโลนเดินลงไปหาอะไรกิน
หาของกินเดินไปเดินเล่นด้วยค่ะ
ก็เดินเล่นชายหาดหาข้าวกิน
เสร็จเรียบร้อยเนี่ยขึ้นห้องน่าจะประมาณสักทุ่มหนึ่ง
ครับ อ่าขึ้นห้องประมาณสักทุ่มหนึ่งพอขึ้นห้องมาปุ๊บ
จันก็ไม่ได้อะไรก็คือเอางานออกมานั่งทำต่อ
อาบน้องอาบน้ำกินข้าวดูทีวีทำกิจกรรมต่างโดยไม่ได้คิดอะไรค่ะ
แล้วก็ก่อนจะนอนก็ไปดูตรวจสอบความปลอดภัย

คือประตูมันก็เป็นประตูแบบไม่ได้ใช้คีย์การ์ดนะคะ

แล้วก็เป็นแบบกรโซ่โซ่อะนะคะ
ฉันก็โอเคทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็นอน

ตื่นมาเนี่ยกลางดึกไม่ไม่รู้

จันก็ได้ยินเสียงเสียงเหมือนเสียงอะไรกระทบ
ดังตึกตึกตึกเป็นระยะค่ะ

เราก็ลืมตาดูแวบแรกคือเรา

แต่ว่าอาจจะมีไฟจากข้างนอกที่ส่องเข้ามาบ้าง

ทีนี้จันก็เอ๊ะปกติไม่มีอะไร
ก็หันไปรู้สึกว่าต้นเสียงไม่ได้มาทางนี้นะ

คือประตูห้องเนี่ยเข้ามาเนี่ยห้องน้ำจะอยู่ซ้ายมือ
ขวามือก็คือจะเป็นตู้เสื้อผ้า

ตรงปลายเท้าก็จะเป็นทีวีอะไรประมาณนี้ค่ะ
แจงก็มองไปรู้สึกว่าต้นเสียงจะมาทางนั้น

สิ่งที่เห็นคือมีคนนั่งอยู่หลังตู้เสื้อผ้า
ข้างบนน่ะนะ ที่มันจะติดกับเพดานน่ะนะ ใช่ค่ะ
มันเป็นตู้เสื้อผ้าที่ไม่สูงมากค่ะ
มันสามารถคนขึ้นไปนั่งได้ขึ้นไปนั่งได้ค่ะ

สามารถนั่งได้เพราะเป็นตู้เสื้อผ้าที่มันยกย้ายได้ค่ะ
มีคนไปนั่งอยู่แต่ว่านั่งเนี่ยคือนั่งข้างตู้นะคะ
คือนั่งไม่ใช่นั่งตรงบานตู้
นั่งข้างที่ที่เป็นด้านขวางของตัวนั่ง
จันก็ใช้เวลามองสักพักหนึ่ง
ด้วยความที่เราไม่ได้เป็นคนกลัวกลัวผีหรือกลัวเรื่องพวกนี้

มองเสร็จแล้วก็เห็นว่าอ๋อเป็นสักอย่างหนึ่งผู้หญิงนั่งอยู่
แล้วผมเผ่านี่ผมยาวหน่อยจะดูลุงรังนิดนึง
เสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อฉันไม่รู้นะแต่เป็นชุดแบบเหมือน

ตอนที่เราเห็นเขาเขานั่งหันหน้ามาทางเราหรือหันข้าง
คือมันจะเยื้องกันอะค่ะพี่แจ๊ค
เพราะว่าคือตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันจะอยู่เยื้องมาทางห้องน้ำ
พอหันไปเนี่ยหน้าเขาอะจะหันไปทาง
ทางทางระเบียงอะค่ะ

เขาไม่ได้มองแต่เราอยู่บนเตียงเราเห็นเขาพอดี
แล้วก็เหมือนเขาแกว่งเท้าอะ ครับ แล้วมันเดินดังเสียงดัง

นั่นคือต้นเสียง ส้นเท้าเขาโดนตู้ ตึ้งตึ้ง ใช่ค่ะ ใช่
แล้วจะแกว่งแกว่งโดนตู้เราก็มอง
เสร็จแล้วเหมือนเขาจะรู้ว่าเรามองอยู่

คือตอนนั้นเราไม่ได้กลัวที่แบบว่าจะตกใจอะไร

รู้สึกไม่โอเคนะกับสถานการณ์นั้น
แล้วสิ่งที่เห็นอีกอย่างหนึ่งประตูมันแง้ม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

อืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอ

ไม่รู้แต่อันนี้เรามาพักผ่อนเรามาทำงาน ดังนั้นตอนนี้เธอรู้หรือเปล่าว่าเธอไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วนะ
ดังนั้นถ้าจะให้ช่วยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะช่วยเดี๋ยวจะทำบุญไปให้แต่อย่ารบกวนเวลานอน
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้พักผ่อนอะไรอย่างนี้เราอาจจะเป็นอันตรายหรือถ้าเกิดว่าเราโมโหเราอาจจะสาบแช่งเธอก็ได้นะ
มันจะเป็นบาปกรรมต่อกัน ก็พูดกับเขาแบบนี้ จนสักพักนึงไฟก็ติดมาปกติ แล้วนั่นกระจันก็เปิดไฟนอนตลอด ทั้งคืนแต่ก็นอนไม่หลับ ครับ
ก็รู้สึกว่าเหมือนเหมือนรู้สึกว่าเขายัง อยู่ รู้สึกว่าเขายังอยู่อะค่ะ เขายังอยู่เพียงแต่ เรามองไม่เห็นละ ทีเนี้ยเราจะระแวงหมดเขาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ นอนหลับก็เก่ง เกินไปแล้ว เออ เอออืม ครับ
จนกระทั่ง สว่าง เราเริ่มเห็นแล้วว่าเออสว่างแล้วประมาณตีห้าเราก็เก็บเสื้อผ้าละไม่อยู่แล้วเราเดี๋ยวไปหาเองก็ได้ที่พัก ไม่อยู่แล้วเราก็เก็บจันก็เก็บเสื้อผ้า
เก็บเสื้อผ้าประมาณเกือบจะหกโมงเกือบเอ่อหกโมงกว่าเกือบจะเจ็ดโมงเช้าอะค่ะทีนี้ตอนเก็บเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วพอดีมีโทรศัพท์เข้า นะเป็นลูกค้าที่โทรมาหา อืม

ขอติดรถไปไหนหรือเปล่าขอติดรถกลับกรุงเทพหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
เพราะว่ามันก็มีเหมือนกันที่เขาแบบเออเป็นคนกรุงเทพไปทำงานแถวนั้น
แล้วก็แบบเออขอติดรถกลับอะไรอย่างเงี้ยครับ

บอกเอ๊ะไม่ได้พูดนะคะ
เขาบอกเอาเหรอเราก็คิดว่าเออจันหูฝาดไปหรือเปล่า หูฝาด
ไม่เป็นไรอ๋อเหรอคะก็โอเคคุยกันเสร็จเรียบร้อย
เก็บเสื้อผ้า ครับ ขึ้นรถอืมแล้วก็แต่ไม่ได้บอกว่าเออเราไม่อยู่แล้วนะ
เราก็ไม่ได้บอกเอากุญแจห้องไปคืนตึกนั้นแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรไม่ได้พูดอะไร
ไม่หาข้อมูลไม่ถามอะไรเลยว่าห้องนี้มีอะไรโรงแรมมีอะไรหรือเปล่า
ไม่ค่ะดูดูแล้วอาจจะมีอะไรสักอย่างอาจจะมีอะไรสักอย่างแหละ
แต่เดี๋ยวค่อยไปคือถามคิดว่าน่าจะไม่ได้เรื่องอะค่ะ
เดี๋ยวเราไปสืบค้นดีกว่าไม่เป็นไรเราไปสืบค้นเอาเองแล้วกัน
ก็พอกลับไปทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะ ตอนนั้นที่ขับรถขับรถไปที่ บริษัทลูกค้า
ทางเขาเองรปภเองก็แจ้งคือจันไม่รู้นะคะปกติเนี่ยเขา
ทางลูกค้าก็จะเตรียมอาหารกลางวันไว้ให้ เนาะเวลาเราทำงานช่วงกลางวัน อืม
ทีนี้ลูกค้าก็ถามว่าเอ๊ะวันนี้คุณจันมีผู้ช่วยมาด้วยเหรอ
คะ หนูบอกอะไม่ไม่นะคะก็ยังไม่ได้กลับกรุงเทพเลยวันนี้ก็ยังอยู่คนเดียวเหมือนเดิม อืม
อ้าวเหรอแล้วเห็นรอปภเขาแจ้งมาว่าเหมือนคุณจันจะมีคนมาด้วย
บังเอิญว่ารถมันฟิล์มมันไม่มืดมากค่ะน้องบอกอ๋อไม่มีค่ะไม่มี
ก็เข้าใจว่าเขาคงจำผิดคันหรือเปล่าโอเคเขาก็ไม่อะไรก็เตรียมอาหารมาชุดเดียวเรา
แล้วตอนเย็นเราก็ไปพักที่อื่นก็คือปกติไม่มีอะไร
วันนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรจนกระทั่งจันก็กลับบ้านปกติ
แต่ว่าแปลกอย่างหนึ่งคือด้วยด้วยด้วยรถจันนะคะ เอ่อถ้าเกิดว่ามันมีคนนั่ง แล้วไม่คาดเข็มขัด ครับ อืม
มันจะมีไฟกระพริบแต่ไม่มีเสียงนะคะมันจะเป็นรุ่นที่มันมีไฟกระพริบว่าคนนั่งข้างอะไม่คาดเข็มขัด
เราก็เห็นเอ๊ะทำไมไฟมันกระพริบว่าเราขับไปเลยคนเดียว เออ
ฉันก็ว่าเอ๊ะหรือว่า เออไฟมันมันเสียหรือเปล่า เสียหรือเปล่าหรือ คือจันอะจริงๆอาจารย์เอากระเป๋าวางไว้อ่ากระเป๋าวางไว้ข้างๆอะไร เซ็นเซอร์มันมีปัญหา
หรือมันมันจับโดนกระเป๋าหรือเปล่าเราก็เอากระเป๋าลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังติดอยู่ลงสงสัยมันเสียแหละ
เพราะรถมันก็อายุประมาณนึงมันคงเสียแหละไม่คิดอะไร จนขับรถกลับไปบ้าน ปกติเนี่ยจันเป็นคนที่จอดรถไว้ที่หน้าบ้าน
ไม่เอารถเข้าบ้านเพราะที่บ้านมีรถหลายคันแล้วเราก็จะแบบกลับดึกออกเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจะเอารถจอดไว้หน้าบ้านจังก็จอดรถเข้าบ้านปกติ
พอผ่านไปสักวันสองวันเนี่ยค่ะจันเจอเพื่อนบ้านข้างบ้าน เขาก็ถามเอ๊ะวันนั้น ญาติมาหาหรือเปล่าคะน้องจัน
เขาก็ถามว่ามีญาติมาหาหรือเปล่าอ๋อทำไมเหรอคะเห็นเขามายืนหน้าบ้านแต่เช้าเลยนะเป็นผู้หญิงกับเด็กมาสองคน
คือปกติที่บ้านก็จะมีญาติมาหาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเออเราก็คิดว่าเอ๊ะ ญาติใครวะแต่แต่ไม่ใช่เรานะ
หรือว่าเป็นของเป็นน้องเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขามาหากันตอนที่เราไม่อยู่หรือเปล่าเราไม่รู้หรือเปล่า
บอกเอ๊ะไม่ไม่รู้นะคะเออหรืออาจจะเป็นญาติของแฟนญาติของน้องหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็บอกเออก็ไม่ได้คิดอะไร อืม
จนทั้งเวลาทุกครั้งที่จันไปไหนอะจะมีคนชอบถามว่าวันนี้คุณจันมาคนเดียวมากับผู้ช่วยหรือเปล่าคะ หรือว่ามาคนเดียวหรือเปล่าคะเขา อืม
ส่วนมากเพราะว่าลูกค้าเขาจะเตรียมอาหารไว้ให้ตอนเที่ยง โอ้นานค่ะจนกระทั่งเรารู้สึกว่ามันผิดปกติเนาะ แต่ แต่ก็ยัง เออมันแต่ก็ยังรู้สึกว่ามีอะไร เขาทักอย่างนั้นอยู่นานไหม อืม บ่อยไป
เพราะเราอยู่บ้านคืออยู่บ้านปกติ ขับรถบนรถบางทีก็ปกติไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ไม่ได้เห็นอะไร จนกระทั่งวันหนึ่งจันไป งานกฐิน งานหนึ่งซึ่งไปเจอกับพี่คนหนึ่ง
ซึ่งเขาแบบเหมือนเคยร่วมงานกันมาก่อน เขาชวนไปงานกระถิ่นอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็เออว่างเราก็ไปทำบุญซะหน่อยแต่จริงตอนจันกลับมาจันก็ทำบุญให้กับ คนที่ที่จะที่เจอที่โรงแรมไปละ อ่าก็คือเออไปวัดก็ทำบุญให้เขาไปแล้วแหละ
เนี่ยพอจันไปทำบุญงานกระถิ่นเนี่ยพี่คนนี้เขามากับแฟนเขาซึ่งเราก็รู้จักกันดีสนิทสนมกันประมาณนึง
พี่คนนั้นเขาเป็นผู้ชายเขาทักว่าอาจารย์มีคนตามมานะมีมีคนตามมานะบอกไม่นะพี่มาคนเดียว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
มันเป็นยังไงเหรอคะก็ถามเขามันเป็นยังไงเหรอเป็นผู้หญิง เนี่ยเขาใส่ชุดแบบ ยาวขาวนะ
พี่ก็เห็นไม่ชัดแต่รู้ว่าเขาตามนะมีเด็กมาด้วยคนนึง เขาตามเราอยู่นะบอกอ้าวแล้วทำยังไง อ่า
ก็เลยเล่าเหตุการณ์ว่าน่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าเล่าให้ฟัง เอางี้เดี๋ยวพี่จะลองสื่อสารเขาดู
แล้วยังไงเดี๋ยวพี่โทรไปบอกแต่เขาตามอยู่นะ เขาตามมาตลอดเลย จนกระทั่ง อะผ่านไปวันหนึ่งอีกวันหนึ่งพี่เขาโทรมา
เขาบอกว่าเขาเหมือนกับสื่อสารกับวิญญาณตรงเนี้ยได้เขาบอกว่าตามจันมาที่จากที่พักนี่แหละที่จันเล่าให้ฟัง
ใช่เขาอืมเขาบอกว่ามีจันทร์คนเดียวที่เห็นเขาแล้วคุยกับเขาเขาก็
เราคุยกับเขาคือเราไม่ได้คุยกับเขาแบบเป็นเพื่อนด้วยนะ เราแค่ บอกเขาตอนนั้นเนี่ยนะ เฮ้ย ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ แล้วเขา
แล้วพี่เขาบอกว่าเนี่ยมีจันอะคุยกับเขาเขาเหมือนอยากจะได้ความช่วยเหลือแต่เขาก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ไม่รู้จะบอกเรายังไงแล้วก็แล้วเขาอยู่ที่ไหนล่ะเขาเข้าบ้านไม่ได้นะ
ไม่ได้ชวนเขาเข้าบ้านเขาอยู่ในรถ เพราะว่าแจนไม่เคยเอารถเข้าบ้าน
จะจอดจอดหน้าบ้านตลอดเราจอดรถแล้วเราก็เดินเข้าบ้าน ครับ
แล้วพอเอาแล้วแล้วจะยังไงล่ะพี่แล้วเขาจะไปยังไงไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าถึงเวลาเขาก็จะไปเองนะ
แต่พี่ก็ไม่รู้ก็หมั่นทำบุญให้เขาแล้วกันเพราะเขาก็บอกอะไรไม่ได้มากกว่านี้
เขาบอกเขาว่าเขาตามมาเขาบอกว่าเขามาอยู่ที่นั่นเขาก็จำไม่ได้ว่าเขามาอยู่ที่นั่นได้ยังไง
ลักษณะเขาเป็นเขาก็บอกอธิบายลักษณะเหมือนที่เหมือนที่เราเจอค่ะ
คือเขาอธิบายลักษณะมาว่าเป็นผู้หญิงแต่งตัวอย่างนี้อย่างนี้ ภาพเดียวกับที่เราเห็นเขานั่ง ใช่
ใช่ค่ะใช่แล้วเด็กผู้ชายเขาบอกเด็กผู้ชายประมาณสักห้าหกขวบ
ประมาณนั้นเขาก็บอกเขาไปกับจันทุกที่ถ้าจันขับรถคันนี้ไป ครับ
เพราะว่าเขาอยู่ในรถนี้แต่เขาเข้าบ้านไม่ได้เนื่องจากว่าเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเขาไม่ได้ให้เข้า
แล้วก็จันไม่เคยชวนเขาเขาเข้า เขาก็อยู่ในนั้นดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม
ถ้าเราขับรถคันนี้ไปเขาจะไปด้วยทุกครั้ง ตั้งแต่นั้นเรารู้แล้วแล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไง
เราจะไปพี่เราเชิญเขาลงได้ไหม เขาบอกว่าถ้าเขาไม่ลงแกจะทำยังไง อืม
ถ้าเขาดื้อทำยังไง เขาไม่ลงแล้วพี่รถหนูก็มีพระเอาแต่แกเป็นคนชวนเขามา อืม
เราบอกรถหนูก็มีพระนะพี่เขาบอกแกเป็นคนชวนเขาขึ้นมา ว่าเอาแล้วหนูจะทำไง ครับ
ก็ถึงเวลาเขาคงไปเองแล้วใช้หนูจะใช้ชีวิตกับเขายังไงล่ะพี่ก็บอกก็บอกเขาดีดีนะ
เหมือนที่แกเคยบอกเขานั่นแหละพี่ก็บอกว่าอย่างนั้นเราก็บอกเขาว่าถ้าจะไปด้วยกันอะ

ใช่ค่ะอย่าให้เกิดอุบัติเหตุนะ

พูดพูดลอยอย่างนี้ค่ะตอนที่นั่งขับรถเนี่ยอย่าให้เกิดอุบัติเหตุนะ
อย่ามาทำอะไรไม่ดีนะมันเป็นบาปกรรม แล้วก็อย่าทำให้ตกใจ อย่าทำให้ใครเห็น ก็พูดไปอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็รู้สึกคือไม่รู้เรารู้สึกว่าไปไหนเขาจะไปด้วยตลอด
เราเองก็พยายามไปทำบุญให้เขาเผื่อว่าเออเขาได้รับบุญไปเขาอาจจะไปในสักวันหนึ่ง อืม
ระยะเวลาผ่านไป ประมาณเกือบสองเดือนนะคะ จนวันหนึ่ง แจนอะกลับไปที่เดิม กลับไป ทำงาน อืม อืม เดี๋ยว
ตลอดระยะเวลาสองเดือนนั้นยังมีคนเห็นมีคนทักอยู่ตลอดป่ะ
ก็มีบ้างมีบ้าง ก็มีบ้างจนเรารู้สึกว่ามันชินไปแล้วแหละ รู้สึกรู้สึกชินกับเรื่องนี้ไปแล้วรู้สึกเออเราเราก็ไม่ได้อะไรนะ
เราก็ไม่เห็นตัวเราอะไม่เห็นเองจะมีคนอื่นเห็นว่าเออมีคนมาหาเหรอหรือไปไหนกับใคร
ไปกับน้องหรือเปล่าคือบางทีน้องอาจจะแบบไปช่วยทำงานด้วยอะไรเงี้ยไปกับน้องหรือเปล่าหรือไปกับใครหรือเปล่าอะไรเงี้ย ครับ
เราก็บอกไม่ไม่ไปคนเดียว หรือบางทีก็เออ เอออไปเราไม่อยากให้เขาซักถามเยอะแล้วก็อ๋อ
ค่ะค่ะอะไรประมาณนี้ค่ะ จนผ่านไปประมาณสองเดือนค่ะ สองเดือนเนี้ย จันกลับไปทำงานที่เดิม
ที่ที่เขาจองที่พักที่เนี่ยแต่เราบอกเขาแล้วว่าเดี๋ยวเราจัดการที่พักเองไม่ต้องจองให้แล้วล่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไห้ละ จันก็ ไปไปแล้วก็ได้ไปพูดคุยกับทีมงาน
เราไปทำงานแล้วก็พูดคุยกับทีมงานแล้วก็คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้จนกระทั่งมาเล่าเรื่องนี้
ด้วยความที่เรายังไม่รู้เลยว่าที่นั่นมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราถึง เอ่อทำไมเราถึงไปเจอ
หรือมันมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าแล้วก็ถามถามคนท้องถิ่นอะนะคะเออเราก็เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟัง
มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่า นี่คุณจันเจอจริงเหรอคะบอกเอ้าใช่ใช่เจอจริง
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยนานมาแล้วอืมเนี่ยมีญาติเขาเขาบอกว่าเป็นญาติเขาครับ
ไปเสียชีวิตที่นี่ อืม ยังไงอะเล่าให้พี่ฟังเออเล่าเล่าเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิอย่างเงี้ย
เขาก็เลยบอกว่าเขาไปเที่ยวกัน เขาไปเที่ยวกันทั้งครอบครัวเนี่ยจองไว้หลายห้องเนี่ย ครับ อืม
เนี่ยคนนี้เขามากับแฟนเขาแล้วก็ลูก แล้วบังเอิญเนี่ยเหมือนเขาทะเลาะกัน เหมือนเขาทะเลาะกันแล้วก็เหมือนกันน้อยใจอะไรก็ไม่รู้
ครับอ่าทีเนี้ยเหมือนแฟนเขาอะไปเที่ยวกลางคืนต่อค่ะอืมอ่าไปเที่ยวแบบขับรถไปเที่ยวในเมือง
ผู้ชาย ใช่ค่ะใช่ใช่ คือผู้หญิงกับลูกเนี่ยอยู่ห้องเขาผู้ชายเขากลับมาอีกทีเนี่ยสองคนนี้เขาฆ่าตัวตาย
เขากินยาตาย ในห้องแล้วเขาพาไปโรงพยาบาลแล้วไม่ทัน อ่าไม่ทันอาจจะเพราะว่ากลับมาแบบดึกไปหน่อยอะไรเงี้ย โอ้กินยา
ไม่ทันก็เลยเสียชีวิตในห้องนี้ ซึ่งเขาบอกเขาก็ทำบุญอะไรให้ตลอดนะ เออเขาจางเลยบอกว่าลักษณะแบบไหน อืม อืม
เขาบอกเป็นผู้หญิงตอนนั้นลูกเขาอายุประมาณห้าหกขวบผู้ชายตัดผมสั้นนะเพราะว่าจะเข้าเข้าโรงเรียนแล้ว ครับ
แล้วผู้หญิงเนี่ยผมยาวๆตอนที่เสียเขาใส่ชุดนอน เพราะเขานอนเอาเข้านอนเออ บอกเฮ้ยงั้นก็ใช่ อืม
ตอนนี้ต้องไปทำอะไรสักอย่างแล้วนะเพราะว่าเขาตามพี่อยู่นะก็บอกเขาแบบนี้
เขาตามเขาเลยไปทำบุญเขาเลยเออเดี๋ยวเขาจะไปบอก ญาติเขาอ่าไปบอกญาติเขาน่าจะฝั่งสามีเขาอะค่ะ
แฟนของผู้หญิงที่เสีย เขาก็อีกสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ะน้องผู้หญิงคนนี้
เขาพอดีเขาขอเบอร์ขออะไรไปเขาก็โทรมาบอกว่าเอ่อคุณจันคะช่วยช่วยมางานได้ไหม อืม
เพราะว่าเขาน่าจะทำบุญให้เขาอยากให้เราไปเพราะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะตามเราอยู่
ถ้าคุณจันไปเขาก็น่าจะไปด้วย ใช่เพราะเขาเพราะเขาบอกว่าเนี่ยเขาไปที่เอ่อ
เขาไปทำบุญอะไรที่โรงแรมแล้วแต่เหมือนกับว่า พระหรืออะไรที่พาไปด้วยเขาบอกว่าไม่
เขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะ อืม เขาเลยโทรมาบอกว่าคุณจันคะช่วยช่วยมาที่ที่งานได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ยช่วยมาแบบเออมามางานทำบุญให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจันว่าอะโอเคได้
วันที่จะไปเนี่ยจันก็ขึ้นรถแล้วก็บอกเขาว่ากลับบ้านนะเดี๋ยวจะไปพาไปส่ง
แล้วก็ไม่ต้องกลับมาแล้วนะเจนก็ขับรถอ่าไปที่บ้านเขา แล้วเขาก็ทำบุญอะไรปกติ อ่า ครับ อืม
หลังจากนั้นก็ไม่ไม่ไม่ได้เจอเหตุการณ์นี้อีกเลย ค่ะ อืม โอ้โห
โดยปกติแล้วเป็นคนเลือกโรงแรมเอง แต่ครั้งนี้ลูกค้าเลือกไว้ให้ โดยปกติ
ก็มีทั้งลูกค้าเลือกให้แล้วก็แล้วก็เลือกเลือกเองค่ะบางที่เนี่ยเราจะบอกเขาไว้ก่อนว่าช่วยเลือกที่ปลอดภัยให้หน่อยนะ อืม
ไม่ได้ปลอดภัยจากผีนะปลอดภัยแบบผู้หญิงคนเดียวเดินทาง แต่ครั้งเนี้ย มันเป็นการเลือกด้วยวิธีการแบบไหนก็ไม่รู้ ใช่ค่ะใช่ประมาณนั้น
อาจจะเป็นเพราะราคาถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถูกกว่าตึกปกติ อันอันนี้ไม่ทราบ
เพราะเราจะไม่ทราบราคาเวลาเขาจองให้ แต่เขาด้วยความหวังดีว่าเออไหน น่าจะน่าจะเป็นอย่างนั้น
เนี่ยก็มาโซนเนี้ยทะเลมันเยอะมันสวยเอ่อคุณจันน่าจะแบบเออไปพักที่สบายสบายนะ
จะได้รีแลกซ์ด้วยประมาณนั้นนะคะ รีแลกซ์ ตั้งแต่ นั้นก็เลยบอกว่าไม่เอาแล้วจองเองครับผมรีแลกซ์มากเลยเออ เดี๋ยวนะ
เท่ากับว่าเราพูดถึงวิญญาณผู้หญิงกับเด็กนี่ก็แล้วกันเขาอาจจะกินยาฆ่าตัวตายเป็นการสร้างบาปกับตัวเอง
แล้ววิญญาณไม่สามารถที่จะไปไหนได้ก็ยังวนเวียนอยู่ตรงนั้นประกอบกับทางญาติอาจจะนะผมว่าอาจจะไม่ได้เชิญวิญญาณ
ไม่ได้เรียกเขากลับไปด้วยก็ได้ เขาพยายามน่าจะพยายามติดต่อกับหลายๆคนแล้วล่ะแต่ไม่มีใครเห็นเขา ใช่ค่ะใช่
คุณจันไปโป๊ะแตกเห็นเขาพอดี หรืออาจจะเจอคนที่เห็นเขาแต่อาจจะกลัว เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ที่ เขาน่าจะปิดข่าว อ่าเขาสามารถปิดข่าวได้ อืม อืม
บางคนเจอแล้วก็อาจจะออกไปเลย โดยที่ไม่มานั่งพูดคุยเหมือนกับคุณจันทร์ที่เขาทึกทักว่าเนี่ยเห็นฉันคุยกับฉันด้วยคิดว่าเป็นเพื่อนซะเลย
หรือบางคนเขาอาจจะเจอแล้วมาสองคนเขาอาจจะขับรถกลับออกไปเลยเก็บเสื้อผ้าขับรถออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนที่ได้ยินเสียงบอกว่าขอไปด้วยได้ไหมเนี่ยเสียงมันเป็นเสียงผู้หญิงเหมือนกับที่เราคุยอยู่ในปลายสายตอนนั้นแยกไม่ออก
นั่นแหละจังหวะนั้นที่เขาน่าจะขอ ขอขอติดมาด้วย
เพื่อหรือเขาอาจจะรู้ว่า

อาจจะรู้สึกตัวว่าเรา เขาตายไปแล้วนะหรืออะไรอย่างนี้ด้วยความที่เราพูด
พูดให้เขาฟังว่าเธอไม่ใช่คนแล้วนะอะไรอย่างนี้

หรืออาจจะรับรู้ได้ว่าคุณจันทร์รู้จักกับญาติเขาไง
ไม่รู้ไม่รู้เรื่องใดนี้เลย
แต่บังเอิญว่าไปครั้งที่สองเนี่ย
อาจจะเป็นช่วงคิวที่จันต้องคุยกับคุยงานกับทีมนี้พอดี
แล้วบังเอิญด้วยความที่เห็นว่าคุยกันเนี่ยเห็นว่าเขาเป็นคนแถวนี้
ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเราเจอเหตุการณ์นี้ประมาณนี้ค่ะ
เหมือนอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะรู้ล่วงหน้าก็ได้
และเชื่อแต่ครับเรื่องบังเอิญไม่มี
ทุกอย่างถูกกำหนดถูกลิขิตไว้แล้ว

นั่นคือเรื่องที่คุณจันทร์นำมาฝากชาวสถานีผีดุ

สำหรับใครที่ต้องเดินทางไปตามต่างจังหวัด
แล้วก็อาจจะต้องไป พักค้างอ้างแรมอยู่ตามโรงแรม
ตามสถานที่ต่างถ้าเราจองเองก็โอเค
แต่ถ้ามีลูกค้าจองให้แล้วบางทีเราเลือกไม่ได้

เป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะทำยังไง
นั่นคือเรื่องราวของคุณจันทร์ในค่ำคืนวันนี้

สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาถ่ายทอดประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแบบนี้
อย่าเก็บเรื่องหลอนของคุณไว้คนเดียวครับ
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
หวังว่าเราคงจะได้พบกันนะครับ

เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลเหมือนเดิม
ส่วนจะเป็นใครนั้นต้องติดตามกันครับ
สำหรับค่ำคืนวันนี้เวลาหมดหมดเวลา
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้า
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์

ขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสถานีผีดุ
กับผมแจ๊ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง

ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลครับ
และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรานำเสนอ
หนึ่งในนักเล่าที่เคยมาเยือนสถานีผีดุของเราแล้วนั่นเองครับ

ครั้งที่แล้วเนี่ยโอ้โหเรื่องมันมาก

เดินลงมาจากบันได เห็นชายผ้าถุงโอ้โห
วันนี้คุณเอ๋มาพร้อมกับอีกหนึ่งประสบการณ์
ที่จะมาเล่าให้กับชาวสถานีผีดุได้รับฟังกัน
ใช้ชื่อเรื่องว่าขานรับเรียกหลอน

เรื่องนี้เราย้อนกลับไปนานแล้วหรือยังครับ
ก็ระยะเวลาใกล้กันค่ะพี่แจ๊คก็ ยี่สิบห้า ปี

อยากฟังเรื่องนี้เป็นยังไงฮะ

คือเรื่องนี้นะคะพี่
เกิดเมื่อสมัยที่เอ๋ไปเรียนปริญญาโท

ซึ่งมหาวิทยาลัยนี่เป็นมหาวิทยาลัยที่เรียกว่าเก่าแก่เลยทีเดียวแหละ อืม
และด้วยความเก่าแก่นี้แหละค่ะมันทำให้แบบ ไม่ว่าจะเป็นตัวการก่อสร้างก็ดี
หรือว่าด้วยสถานที่ที่ตั้งของมหาวิทยาลัยนี้ค่ะ
เป็นสถานที่ที่มีตำนานเล่าขานมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ อืม
ก็ตอนที่ไปเรียนตอนนั้นเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะ ครับ
ก็เลยคุยกันว่าถ้าอย่างนั้นเราอยู่หอพักกันเถอะ

ก็กลับบ้านแล้ววันจันทร์กลับมา เรื่องมันเกิดตรงที่ว่า วันที่ เอ่อ ครับ
เราเข้าหอเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีอะไรนะพี่แต่ว่าวันที่เราเข้าหอเนี่ย
เราเดินขึ้นไปขออธิบายลักษณะของหอพักก่อนครับหอพักเนี่ยจะเป็นรูปตัวยูค่ะ
อืมเป็นรูปตัวยูแล้วมีบันไดตรงกลางอันอย่างเดียวพอเราเดินขึ้นบันไดไปปุ๊บ
พอสุดชั้นก็จะเป็นระเบียง ชั้นที่สองก็มีระเบียง
พอถึงชั้นที่สี่เนี่ยเป็นชั้นที่พิเศษตรงที่มันไม่ได้เป็นระเบียงแล้วนะคะ
อืมแต่เขาทำมาเป็นห้องเล็กเล็กหนึ่งห้องอืมสำหรับเป็นห้องพระอ๋อค่ะ
เราคิดเอาเองเพราะอะไร คิดว่าเป็นห้องพระ คิดว่าเป็นห้องพระ อ่า
เพราะสิ่งที่เราเห็นก็คือมีตังค์อยู่หนึ่งตังเป็นตังเล็กประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็มีพระพุทธรูปองค์เล็กเล็กแค่เนี้ยตั้งอยู่หนึ่ง
อยากย่ายอะไรนี่เต็มเลยในห้องนั้นแล้วก็เออคงตั้งใจเป็นห้องพระแหละ
ครับ อ่าเดี๋ยวแต่มันดูไม่ค่อยสะอาดเราก็ไปบอกผู้ดูแลว่าเราขอทำความสะอาดห้องพักนี้นะ
เป็นเพื่อจะทำเป็นห้องพระที่เราจะไหว้พระสวดมนต์กันได้ ครับ
ทางผู้ดูแลหอดีใจมากเหรอเอาเลยน้องเอาเลย เออ อืมอืม
เราก็เราไม่ได้คิดอะไรไงเราก็ไปทำความสะอาดอะไรเรียบร้อย
แล้วตั้งแต่นั้นเราก็ได้ใช้ห้องพระไหว้พระสวดมนต์เช้าเย็น
ตามปกติของเราใช่ไหมคะ ปกติอะอย่างที่บอกว่าที่นี่อะ
มันมีตำนานเล่าขานเยอะแยะ อืม
เข้ามาอยู่แรกๆไม่มีอะไรค่ะ อืม
พออยู่ไปอยู่ไปสักประมาณสองเดือนเดือนนิดๆนะคะ อืมอืม
วันพระค่ะพี่ ทุกวันพระ เรามาสวดมนต์ ครับ
เราจะได้ยินเสียงอะค่ะเหมือนมีคนมาสวดมนต์ด้วยอะค่ะ
รอบรอบข้างตลอดเลยแล้วไม่ได้ยินเอ๋คนเดียวนะคะ อ่า
ทั้งห้าคือเราอยู่กันเจ็ดคนแต่ว่ามีพี่ที่เป็นมุสลิมหนึ่งคนครับ
เป็นคริสต์หนึ่งคนก็เหลือคนที่เป็นพุทธด้วยกันห้าคน
ก็จะไปไหว้พระสวดมนต์อยู่ด้วยกันตรงนั้น ทุกวันพระจะได้ยินเสียงสวดมนต์
แล้วเป็นเสียงที่เพราะมากนะพี่คือเราสวดบทไหนเขาก็สวดบทนั้น ผู้หญิง
เป็นหมู่คณะเลยพี่ เป็นหมู่คณะเลย
เราก็แบบเออก็ดีเนอะมีคนมาสวดแต่ไอ้เพื่อนเนี่ยมันก็แบบหยองเหมือนกันนะ
แรกแรกอะช่วงวันแรกแรกอะค่ะก็จะแบบวันพระแรกก็ยังรู้สึกเฮ้ยอะไรวะ
ครับก็ไม่กล้านะนั่งสมาธิก็ไม่ได้แล้วเพราะกลัวไงแต่ว่าถ้าจะเดินก็ลืมตา
ครูอะนั่งก็ได้วะยอมนั่งอ่าเสร็จพอมาไปสักประมาณเดือนนึงก็ก็คือสี่พระ
คือมันมีมีวันพระพระเล็กพระใหญ่ใช่ไหมคะอะอันนี้ก็เริ่มชินแล้วพอ
เดือนต่อมาก็รู้สึกจะเป็นเรื่อง ชินกับเสียงสวด หมายถึงว่าชินกับเสียงสวด
เพราะว่าก็ไม่ได้ทำอะไรกับเราไงแล้วเสียงสูตรนี้ก็ฟังแล้วมันสบายหูอะพี่
แล้วมันเสียงเพราะมากนะเลยว่าเสียงนี้เพราะเพราะเหมือนนักร้องเลยนะ
เขาสวดอะแล้วก็พร้อมเพลียงกันหมดทั้งทั้งที่เสียงนี้อะ
ไม่ใช่คนเดียวแล้วมากันเป็นหมู่คณะจริงจริงครับเราก็เริ่มเออชินแล้ว
ก็รู้สึกเออฟังก็เพราะดีนะมีเพื่อนเราก็สวดไปเรื่อย
แต่เขาจะสวดตามเรานะเราสวดบทไหนบทพิเศษบทไหนมันบทพิเศษเยอะมาก อืม
บทไหนเขาก็จะสวดบทนั้นครับอ่าเราก็เลยรู้สึกชินแล้ว
พอผ่านไปสักประมาณหนึ่งเดือนจำได้ว่าวันนั้นเป็นวันโกนค่ะ
ระหว่างที่กำลังนั่งสมาธิอยู่อะคือธรรมดาเวลาเรานั่งสมาธิ
ก็จะต่างคนต่างนั่งไม่มีใครรบกวนกัน
เพราะว่าเพื่อนนั่งสมาธิอยู่อยู่ก็รู้สึกมีคนมาสะกิดอะพี่
พอมาสะกิดไอ้เราก็แบบเออค่อยลืมตามา
พอลืมตามาปุ๊บปรากฏว่าเพื่อนเรานั่งสมาธิอย่างนี้
แล้วเพื่อนเขาก็จะแบบค่อยเหมือนกับว่ามาคาน
แบบก็กระตุกชายเสื้อน่ะคือธรรมดาจะ เออ มันเรียกเราเหรอ
กระตุกชายเสื้อแบบอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบลืมตามีอะไรอย่างเงี้ยทำท่าอย่างเง
ก็หันหน้าไปทางแบบมันจะมีกระจกเล็ก แต่เหมือนส่งสัญญาณให้มองตาม
ใช่แล้วก็มองไปที่กระจกเล็กอะพี่
เราก็เอ๊ะเป็นอะไรนะเราก็กราบพระ แล้วก็ลุกขึ้นเดินไปดู
แต่ไอ้เพื่อนเนี่ยน่ารักมากเลยสะกิดเสร็จก็นั่งอยู่ตรงนั้น อืม
เราเดินไปคนเดียวอืมพอเราเดินไปปุ๊บแล้วก็ตอนที่เราพุ่งตาไปเนี่ย
แล้วก็มองเห็นแล้วว่ามันมีลักษณะมันเป็นขาคนอะพี่ครับแต่พี่แจ๊คคะ
เราอยู่ชั้นสี่ เออ ก็เลยพอเข้าไปถึง เอ๊ะเรามองไป แล้วขาเออ
ก็ก้มลงดูคือมันเป็นกระจกแค่เล็กเนี่ยเพราะเป็นห้องพระที่เล็กมากใช่ไหมคะ
ห้องนั้นจุคนน่าจะได้สักประมาณสักยี่สิบคนนี่ก็ถือว่าเยอะแล้ว
ยี่สิบห้าคนคืออัดแล้วครับ พอเราก้มแล้วก็มันเป็นกระจกแค่ประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วก็ก้มลงไปดู เท้าค่ะ เท้าบานใหญ่มากเลยพี่ อ้าวเท้า
ก็มองไล่ขึ้นมา ปุ๊บ โจง เลื่อนขึ้นไปนุ่งแต่โจงกระเบนนะคะ อ่า
อ่าอ่า ปุ๊บโหพี่แจ๊ค นึกออกใช่ไหมคะว่าคืออะไร อืม ครับ
สูงสูงลิฟต์เลยพี่แล้วก็แบบยืนอยู่อย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ตอนที่เราอยู่ในห้องอะตอนที่แบบเล่นนั่งสมาธิเราไม่ได้ยินไม่ได้อะไรนะพี่ อืม
แต่พอเงยไปปุ๊บก็ยังไม่ได้ยินอะไรแต่พอ เราเห็นเขาอะ เห็นหน้าเขาอะ อืม อืม
ปากเขายาวยาวยาวอย่างเงี้ยจนเราก็มองเออเราก็รู้เลยว่าน่าจะเปรตแหละ
มือก็ใหญ่คือเหมือนในหนังเลยพี่แล้วเขาก็สูงมากไงพอเรามองเห็นหน้าเขาปุ๊บ
เหมือนกับเขาหลบตาลงมาอย่างเงี้ย เพราะเขายืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาหลบตาลงมา ครับ
พอเขาหลบตามาเห็นเราอะได้ยินเสียงหวีดอะพี่ อืม
เป็นเสียงหวีดที่แสบแก้วหูอะครับวีอยู่อย่างนั้นอะอืม
ซึ่งเพื่อนอีกคนเขาว่าเขาอะได้ยินเสียงนะแต่เขามองอะไรไม่เห็นหรอก อ่าอ่า
แต่ไอ้คนนั้นคงเห็นอะ น่าจะเห็นแหละไม่งั้นคงไม่เรียกให้ดูตรงกระจก
ไอ้คนนั้นเห็นแต่ว่าไม่ได้ยินอะไร

เขาไม่เห็นแต่เขาได้ยินเสียง อ่าอ่า
ก็มาดูโอ้เรามาทั้งภาพทั้งเสียงแล้วก็ดูแล้วก็แผ่เมตตาให้เขา
ก็หันไปบอกเพื่อนว่าแผ่เมตตาแผ่เมตตาเลย
เขาก็แบบช่วยกันแผ่เมตตาพี่แจ๊ค
แต่เหมือนกับว่าพบภูมินั้นเขารับเมตตาไม่ได้หรือยังไง
ไม่รู้ว่าเขาไม่ไปพี่เขาก็ยังอยู่ตรงนั้นอะ
ก็ยังวีดวีดอยู่อย่างนั้นนะน่าเวทนามากเลย ครับ
เราก็แบบเออแผลจนแบบเออเราได้แค่นี้แหละ
ก็คงช่วยได้แค่นี้ก็ต้องวางใจแค่นี้ ค่ะ
ก็เลยเออก็มากราบพระกันแล้วก็กลับมาที่ห้องอืม
กลับมาที่ห้องมันก็ยังไม่แล้วใจอะค่ะก็เลยแบบเปิดประตู

เพื่อจะเฉง้อไปดูเขาไม่อยู่ตรงนั้นแล้วไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วแต่เสียงยังมีนะพี่ครับ
เสียงยังมีอยู่อย่างนั้นไปอีกพักใหญ่เลยอะค่ะแต่ไม่แต่ไม่เห็นเขาแล้วอืม
แล้วขอเล่าเรื่องลักษณะห้องนิดนึงก่อนได้ไหมคะ นะคะ ได้ครับ
คือห้องของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่า มันเป็นของเป็นหอเก่า
ฉะนั้นเฟอร์นิเจอร์ก็จะเก่าไปด้วยก็คือ ตามสภาพเลยพี่ ตามสภาพเลย
หอเนี้ยจะอยู่ได้ห้องละสี่คนเพราะว่าเป็นเตียงสองชั้น อืม
แล้วเตียงนี้มันทำมาจากไม้สีน้ำตาลที่มันหนักอะพี่
คือไม่รู้ว่ามันทำมาตั้งแต่ยุคสมัยไหน แต่ มันอยู่ที่นั่นมานานน่าจะ สมัยนาน
อยู่ที่นั่นมานานเพราะมันเป็นแบบบิวอินอุ้ยแล้วเบาะก็เป็นเบาะเก่าเก่าเนอะ
เวลาเราเปิดประตูไปอย่างนี้ค่ะทางซ้ายมือและขวามือก็จะมีเหมือนกัน
ก็คือว่าเป็นตู้เสื้อผ้าเล็กเล็กประมาณนี้เอง อืม
แล้วก็เป็นเหมือนโต๊ะเครื่องแป้งที่เป็นบิวอินติดกันแล้วก็มีกระจก
ตู้แล้วก็มีหลอดไฟข้างบนเพราะว่าไม่ใช่แค่เป็นตู้แต่งตัว
แต่เป็นตู้เขียนหนังสือของแต่ละคนด้วยแล้วก็มีเก้าอี้แบบเป็นสตูค่ะให้นั่ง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

และในความเป็นห้องน้ำรวมมีเจ้าห้องอาบน้ำอยู่

พออาบน้ำอะไรเสร็จก็กลับมาที่ห้อง
พอเขานั่งรีดผ้ารีดไปรีดมาเนี่ยส่วนพี่ที่เป็นมุสลิมเนี่ยค่ะ
เขากินเสร็จแล้วเขาก็เอาจานออกไปล้างที่ซิงค์น้ำที่เอ๋บอกข้างนอกห้องใช่ไหมคะ
เอาออกไปเขาก็ล้างจานล้างไปล้างมาเนี่ย ก็ได้ทุกคนที่นั่งอยู่อะได้ยินเสียงเรียก
บี ซึ่งเสียงนี้มันคือเสียงของพี่มุสลิม
เพราะเสียงพี่เขาจะไม่ค่อยเหมือนใครคือทุ้มอะทุกคนจำได้เป็นพี่มุสลิม
เอเนี่ยกำลังแต่งตัวอยู่ กับเออยู่คนละฝากอย่างเงี้ยเอแต่งตัวอยู่ตรงนี้เอก็แต่งตัวอยู่ตรงนี้
แล้วก็หันมามองหน้า ไอ้บีเนี่ยก็ยังนั่งรีดผ้าอยู่อย่างนั้น อ่าเราก็แต่งตัวต่อ
บี เสียงดังขึ้นอะเป็นเสียงของพี่คนนี้ ไอ้ ครับ
เนี่ยมันนั่งหันหลังรีดผ้าอยู่เนี่ยมันก็ก้มหน้าก้มตารีดแต่ปากก็บอกว่า จ๋า เออ
พอจ๋าเท่านั้นแหละ เองไปมองหน้ามันเลย
ทุกคนอะมองมองที่บีแล้วก็หันไปมองพี่ที่มุสลิมอ่า
แล้วก็เงียบไม่มีเสียงอะไรไอ้บีก็เลยถามว่าพี่ อ่า

พี่แกก็แบบพี่ไม่ได้เรียกแล้วแกก็ล้างจาน
พี่คนนั้นน่ะนะ พี่ไม่ได้เรียก

คนในห้องที่นั่งอยู่อะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่เรียก
เออ คือทุกคนได้ยินหมดเท่านั้น
ใช่เท่านั้นแหละค่ะอืม

ช้อนเลยเปิดประตูมุ้งรถเข้ามาแล้วปิดปึ้ง
ปิดแล้วก็ดันมุ้งรวดไว้
ได้ยินกันจริงเหรออืม

แต่พี่ไม่ได้เรียกจริงจริงนะอืม
พี่ไม่ได้เรียก เท่านั้นแหละค่ะ ครับ
ไอ้บีเนี่ย วางเตาเลย อืม

ก็เอ๋บอกตัวเองแล้วว่าได้ยินเสียงอะไรอะ
จะยังไงก็ตามอย่าทักอย่าตอบรับ
แค่หันไปดูแล้วดูซิว่าจะยังไง
แต่ว่าได้ยินเสียงพี่เขาก็หันไปดู
แต่พี่เขายังล้างจานอยู่ปกติจริงนะคะเออเขาไม่
เขาไม่รีดแล้วเขาไปอาบน้ำแล้วนะ
ไปไหว้พระกันเริ่มจะใจไม่ดีไง
นี่เพื่อนที่เหลือก็ทยอยกันอาบน้ำแล้ว

เพราะเราค่อนข้างที่จะรู้อยู่แล้วว่ามันมี
มีเรื่องพวกนี้อยู่ที่นี่ ครับ

แล้วก็ไหว้พระคือโดยปกติแล้วเนี่ย
ทุกวันพระ อืม
แรกเนี่ยเราได้ยินแต่เสียงใช่ไหมคะ
แต่ตอนหลังจะไม่ได้มาแต่เสียงแล้ว

แต่เข้ามากันอย่างเรียบร้อยพี่
มากันเป็นระเบียบเรียบร้อยมากตั้งแต่ตอนมา

กลิ่นก็จะหอมมันมีกลิ่นหอมฟุ้งอ่อน

ที่ไม่รู้จะบอกว่าดอกอะไรอะพี่มันหอมอ่อน

ทั้งที่หนูบอกว่าห้องนี้
กลับกันไป ค่อยๆแบบแต่ว่าเขาเขาเขาลอยลงเขาลอยลงมาเป็นทางอย่างเงี้ยค่ะแล้ว ก็มานั่งสวดมนต์เสร็จพอเขากราบพระเสร็จเขาลุกขึ้นปุ๊บ กลับหลังหัน เขาก็ลอยกลับขึ้นไป เป็นอย่างเงี้ยค่ะพี่ช่วงช่วงหนึ่งช่วงเดือนหลังที่ผ่านมานะคะก็ จะเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็จะมาอย่างเงี้ยค่ะ อืม อืมอืมอืม ครับ อา
ทุกวันพระจนกระทั่งพวกเอ๋ไม่ได้อยู่ที่หอนั้น ก็มาเสมอ ครับ
เราก็เอ๊ะเราก็แบบเอ๊ะเขาเป็นใคร
แต่สุดท้ายมันมีคำตอบกลับมาในใจอะค่ะว่าเขาคือคนเมืองลับแล อืม
ซึ่งเขาจะเป็นคนที่รักษาศีลห้า
แล้วก็จะมาอาศัยการทำบุญกับพวกเราอย่างนี้ค่ะ
แต่เขาจะมาเฉพาะวันพระใหญ่เท่านั้นนั่นหมายความว่าเดือนละสองครั้งที่เราจะเจอเขา
เพื่อนเอ๋ก็ถามว่าไอ้คนที่เคยมาสะกิดเอ๋แหละถามว่า
เอ๋วันนี้วันพระเปล่าอะเอ๋บอกว่าเอ๊ะวันนี้ก็ไม่ใช่วันพระนะเป็นวันโกนนะ
เออเป็นวันโกนเหรอแล้วตะกี้มันเสียงอะไรอะ เอก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม
แล้วก็ไปสวดพอสวดมนต์อะไรเสร็จเอก็นั่งสมาธิเหมือนเดิม
แต่ตอนที่นั่งเอ๋นั่งตรงนี้แล้วบีนั่งข้างเอ
แล้วถัดไปก็จะเป็นเพื่อนอีกคนนึงแล้วเพื่อนคนที่เขาสะกิดเอ
เขาจะไปเดินเขาจะชอบเดินจงกลมมากกว่าเขาก็จะไปเดิน
ทีนี้ระหว่างที่นั่งไปสักพักใหญ่อะค่ะ
เรานั่งแล้วเราก็จะแบบเห็นห้องอย่างเงี้ยนะคะว่าเออมีใครนั่งตรงไหนยังไง
สิ่งที่เราเห็นก็คือมีผู้หญิงคนนึงแก่ตัดผมทรงดอกกระทุ่มอะค่ะ
แล้วเขาเป็นคนจีนเห็นชัดเลยว่าจีนขาว
แล้วที่ยืนยันความเป็นจีนคือเขาแต่งชุดแบบอาม่าค่ะ กี่เพ้า
เป็นเสื้อคอจีนอะพี่เป็นเสื้อคอจีนแล้วก็กระดุมลงมาอย่างเงี้ย
เป็นกระดุมจีนแล้วก็ใส่กางเกงจีนของคนจีนแก่ใส่ที่เกงขายาวอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าผ้าเขาสวยมากนะพี่แล้วจำได้ติดตาเลยว่าเป็นผ้าชุดสีน้ำตาล
มีดอกเล็กเล็กเล็กเล็กเล็กอะลายเขาสวยมาก เขาก็มานั่งอยู่อย่างนั้นอะ
แล้วเป็นเพื่อนอีกนั่งอยู่บนตักเขาเองเขาก็นั่งพับเพียบนั่งพับเพียบ
แล้วเพื่อนเอ๋เขานั่งสมาธิเดิมตอนที่เรานั่งตอนแรกอะ
เขาก็นั่งสมาธิอยู่บนพื้นนี่แหละค่ะแต่พอเห็นตอนนี้เขาไม่ได้อยู่บนพื้นแล้ว
เขาลอยมานั่งอยู่บนตักของของอาม่าเนี่ยค่ะอ่าเราก็เลยแบบถามเขาไปอะ
ถามอังกฤษแล้วว่าม่า ม่าเป็นเป็นเป็นเป็นใครคะ เพราะเรากลัวเขาจะมาทำร้ายเพื่อนเรา
แต่ที่เรากล้าถามเพราะเราเห็นว่าเขามาเหมือนกับมาดีอะค่ะ
เขาก็นั่งไม่ตอบเขาก็เลยม่าคะม่าเป็นใครคะ
ม่าก็บอกว่าม่าเป็นยายของบี ม่าเป็นยายของบี อืม
บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะม่าเพราะม่าตัวเล็กขนาดเนี้ยคือด้วยดูด้วยคำนวณด้วยตานะคะ
น้ำหนักมากน่าจะประมาณสักสี่สิบหน่อยหน่อยยังไม่น่าจะถึงห้าสิบ
แต่แม่ของบีอะค่ะพี่น้ำหนักประมาณสองร้อยอืม
ตัวใหญ่มากแล้วก็ดำเป็นคนที่แบบผิวดำเหมือนเอ๋เนี่ย
แต่ม่าน่ะขาวจั๊วมันไม่มีความเหมือนเลยเป็นไปไม่ได้หรอกม่า
ม่าก็บอกจริงลูกจริงแล้วแล้วม่าจะมาทำไมเราก็ถามว่า
ก็ไอเบียตอนนี้ดวงมันตกดวงมันไม่ดีมันอันตรายมากนะ
ม่าต้องมาปกป้องมันครับอย่างเงี้ยแกบอก
บีมันจะเป็นอะไรมาว่าจริงอย่าให้ไล่ม่าไปไหนเลยนะลูก
ให้ม่าได้อยู่กับหลานม่าก่อนอะไรอย่างนี้ก็บอกประมาณนี้ค่ะ
เอ๋ก็เลยแบบเออเอาแหละถ้าเกิดดูดูเขาก็แบบไม่ได้มีอะไรไงพี่
แล้วก็แบบประกอบกับเคยเจอเหตุการณ์เดิมมาแล้วอะ
เราก็เลยแบบเออเออเอาเอาก็ได้แล้วก็นั่งไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิไป
พอเสร็จเรื่องเราก็แผ่เมตตาแต่ตอนแผ่เมตตาม่าไม่อยู่แล้วนะคะ
ม่าไม่อยู่แล้วเราก็กราบพระอะไรเสร็จแล้วก็เดินกลับมา
พอเราเดินกลับมาเนี่ยเพื่อนไอ้คนที่สะกิดคนที่ค่อนข้างจะมีเซนต์นะคะ
สะกิดอะเขาก็มาบอกว่าเอ๊ตัวเองเห็นอะไรใช่ป่ะ
เพราะเขารู้สึกได้ว่าห้องนั้นมันไม่ได้อยู่แค่พวกเราห้าคน
มันมีคนมากกว่านั้นแต่ว่าไม่ใช่คนเมืองลับแลเหมือนเดิมนะ
แล้วก็ไม่ได้หลายคนนะเหมือนจะมีเพิ่มมาอีกสักคนสองคนเขาพูดอย่างนี้
เอบอกอืมไปที่ห้องก่อน ไปถึงห้อง เพื่อนก็ลุมถามเลย
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะ บีเขาถามตัวเองหน่อยสิ
ยายของตัวเองอะเป็นคนจีนป่ะอืมบีบอกว่าใช่
อ้าวทำไมเต็งรู้อะแล้วทำไมเต็งถามถึงยายเขาอะ

บุรุษเป็นคนมอนแต่ก็ยายเราอะเป็นคนจีนนะ
อ๋อเอออืมยายเตียงตัวเล็ก
เออเออเออ ใช่แหละใช่แหละ ทำไมเหรอตัวเอง ครับ
คำถามสุดท้ายจริงๆนะ แต่งตัวแบบนี้แบบนี้ใช่ไหม อืม
ที่ตัวเองพูดถึงมันคือชุดที่ใส่ให้ศพยายเรา
แล้วยายเราอะตายตั้งแต่เราอยู่มัธยมอะ อืม แต่ไปเอามาจากไหนเนี่ย
เอ๋ก็เลยเล่าให้ฟัง ว่ามันเป็นอย่างเงี้ย ครับ
กลับไปก็กลับมาสักประมาณเก้าโมงแล้วก็เอารูปของ คนคนนึงมาให้ดู อืม
พอเราดูอะเฮ้ยใช่เลยคนนี้ที่เราเห็น
รูปอาม่าใช่รูปนี้เราเห็น
แล้วเราก็ไม่ไม่ไม่ไม่มีใครรู้นะว่าม่าเราเป็นคนจีนหรืออะไรอะอืม
แต่ตัวเองเล่ามาก็ดีแล้วเพราะว่าเรากลับไปบ้าน
แล้วก็ไปเล่าให้แม่ฟังว่าม่าน่ะมา แม่ก็เลย อืม
ไม่ทันที่แม่จะพูดอะไรแล้วพี่สาวเราที่นั่งอยู่ด้วยอะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้อะสักประมาณเมื่อเดือนที่แล้วอะ
พี่สาวน่ะเขาฝันแบบเดียวกันเลยอะประมาณหกเจ็ดวันนะคะ
ว่าเขาเดินเข้าไปในลักษณะเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ
แล้วมันเป็นเหมือนเป็นอุโมงที่ลึกไปเรื่อยลึกไปเรื่อยลึกไปเรื่อยลึกไปเรื่อยสอบไปเรื่อยอย่างเงี้ย
เหมือนเรามองถนนที่มันเล็กลงอะค่ะ
เขาก็เดินเดินเดินเข้าไปจนแบบเฮ้ยมันยังไงวะ
ดูไปดูมาแล้วเหมือนกับว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นที่เก็บกระดูกนี่ว่า
คือเหมือนกับเป็นที่เก็บกระดูกที่แบบอยู่ในวัดนะคะที่เขาใส่โกรธโกรธเอาไว้อะ
ที่เก็บกระดูกนี่ว่ามันตรงไหนวะ
ก็เริ่มกลัวและในความกลัวตรงนั้นน่ะตรงสุดปลายอุโมงอะค่ะ
แกก็เห็นม่าน่ะเดินออกมาแล้วก็มาบอกว่าบอกเรียกชื่อพี่เขาอะค่ะ
แล้วก็บอกว่า พาม่าไปหน่อยนะ ม่าจะไปไหน พาม่าไปหน่อยพาม่าออกไปจากตรงนี้หน่อย
ก็ถามว่าแล้วม่าจะไปไหน ม่าจะไปอยู่กับบี เอ้าแล้วม่าจะไปอยู่กับบีทำไมมันมีอะไร อืม
แกบอกว่าไอ้บีอะช่วงนี้มันเคราะห์หนัก ถ้าไม่ม่าไม่ไปช่วยนะมันถึงตายเลยนะ ครับ
พูดอย่างนี้ว่าโอ้ม่ามันไม่เป็นไรหรอกเป็นเชื่อม่าช่วยเอาม่าออกไปที
อาม่าออกไปหน่อยนะครับแกก็บอกว่าโอ๊ยไม่เอาอะม่าม่าไปแล้วม่าจะอยู่ยังไง
เถอะม่าอยู่ได้แต่เอาม่าออกไปทีแกก็พูดอยู่ย้ำอยู่อย่างเงี้ยหลายครั้งเลย
แล้วปกติอะค่ะพี่เขาจะฝันแค่นี้พี่แล้วเขาก็จะสะดุ้งตื่นอะพี่แจ๊ค อืม
ประมาณหกเจ็ดคืนเจ็ดแปดคืนเขาก็ฝันอยู่อย่างนี้
จนกระทั่งคืนนั้นอะแกไม่ได้สะดุ้งตอนนั้นแต่แกมาสะดุ้งตอนที่พอแกบอกว่า
อ่าก็ได้มานั้นมาไปกับหนูพอพูดจบแกก็สะดุ้งขึ้นมาเลยนะ
แบบตัวเหงื่อเต็มเลย แล้วจากวันนั้นอะแกก็ไม่เคยฝันถึงม่าอีกเลย
ครับ เอออืมทีนี้ถ้าถามว่าเพื่อนเอ๋เจ้าบีอะเจออะไรบ้างอืม
ก็ต้องยอมรับว่าช่วงเวลาที่เจอกันอะช่วงปีนี้เป็นปีที่บีอะมันจะเจออะไรแบบ

แย่จริงพี่คืออย่างเช่นรถเฉียวมั่งล่ะ หรือว่าตกกระดายขาหัก

แต่อีกรอบนึงไปตกกระดายตึกบัณฑิต

แต่ครั้งที่รุนแรงที่สุดนะคะ

เขาก็จะมีรถยนต์ส่วนตัวมีอะไรอย่างนี้เขาก็จะขับมา
แล้วบางทีก็ยังขับไม่คล่องอะค่ะพี่

แล้วก็ถอยอีท่าไหนไม่รู้อะ

ซึ่งคนกลุ่มนี้บางทีรถเขาก็จะแบบแข็งแรงเนาะ ครับ

แต่ไอ้เสาไฟมันล้ม

นึกภาพว่ามันจะลากเสาอื่นมาด้วย
เพราะว่าสายมันมีแค่นั้นใช่ไหมคะ

ธรรมดาพอตอนเย็นเราก็จะไปเดินเล่นกันรอบ

ออกกำลังกายกันช่วงเย็นหลังจากเรียนเสร็จ

แล้วแนวเสาไฟมันก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ

แล้วก็ถัดมาก็เป็นพี่ที่เป็นมุสลิมแล้วก็เป็นหนู

หยุดเสร็จบีก็หันขวา

แล้วเสาไฟฟ้ามันล้มพาดพาดพาดพาดมา

ไอ้คนที่จะโดนเสาไฟฟ้าทับอะ

ก็ตกใจไงพี่แล้วก็ถามว่าบี
เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมเต็งพามาตรงนี้
คือหลังจากที่แบบความชุลมุนหมดไปแล้ว
ตำรวจมารอปภของมหาลัยมาแล้วนะ

ตอนนั้นทำไมตัวเองถึงไปตรงนี้

บีบอกว่าบีอะเห็นม่า
มายืนกวักมือเรียกบีอย่างนี้
อยู่ตรงสุดทางคือสนามย่ามันก็จะเป็นสนามแล้วก็ยาวไปโน่น

แล้วสมัยนั้นนะพี่ปีสี่ศูนย์อะ
มหาวิทยาลัยมันก็ยังไม่ได้สวยแบบสมัยนี้หรอก
มันก็ยังมีเป็นป่าลงป่ารกอะไรอยู่ไง ครับ
เขาก็เลยบอกเอ๊ะเห็นกวักมือนะม่าแน่ๆเลย

เขาก็เลยลากพวกเราโดยเฉพาะลากเอ๋น่ะ
พอเขาเดินมาทางเอ๋ก็ลากมือเอ๋มาให้ดูว่าใช่คนนี้ไหม
แต่พอเดินมาถึงปุ๊บเขาไม่เห็นม่าแล้ว
แล้วไม่ทันได้ดูด้วยเพราะทันทีที่เขาเดินผละออกจากจุดนั้นมา

แล้วก็แต่ก็ถามว่าแล้วหลังจากนั้นได้เห็นม่าไหม
ว่าเขาไม่ได้เห็นม่าหรอกคือตลอด มาเขาไม่เคยเห็นม่า อืม

ซึ่งน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดแหละ

แต่ว่าอย่างตอนที่บีตกกระดายที่บอกว่าแขนหักอะค่ะ
คือตกมาแบบไม่น่าจะหักแต่แขนอะ

เขาตกจากกระดายแบบกลิ้งลงมาพี่

เขากลิ้งลงมาแล้วก็ไหลม้วนตัวน่ะ
บันไดมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะกลิ้งปุ๊บ

สะบักสะบอมมาแต่ว่าเป็นแค่ที่แขน

นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงอายุของเขา

แล้วก็เหมือนไปขานรับกับบางสิ่งบางอย่าง
ซึ่งมันก็มันก็พูดยากนะว่า
ไอ้การที่เราได้ยินเสียงเพื่อนเรา

แล้วเราจะไม่ขานรับเลยอะ ผมว่าเป็นคนปกติทั่วไปคงจะบังคับตัวเองได้ยาก แต่ช่วงจังหวะนั้นเขาคงจะจะถึงดวงตกของเขาจริงใช่ค่ะ
แล้วก็การปรากฏตัวของอาม่าเขาคงจะมาช่วยได้จริง
ก็เลยทำให้ผ่านพ้นช่วงเวลานั้นไปได้

เรื่องของทำอะไรก็แย่ไปหมดเลย
แต่พอผ่านช่วงระยะเวลานั้นไปได้มันก็
มันก็จะมันจะมีเวลาของมันแล้วมันก็จะผ่านไปได้

เพราะฉะนั้นเรื่องของการเรียก หาที่มาที่ไปของเสียงไม่ได้
แม้กระทั่งเราไปที่ไหนสักที่หนึ่งได้ยินเสียงโครมคลาม
โดยที่เรายังไม่รู้ว่าตรงนี้มันเคยมีมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
แล้วเราไปขานรับโบราณเขาว่าเนี่ย
อาจจะทำให้ ไป เจอลมเพลลมพัด โดนของโดนของอะไรพวกนี้ ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่หนักแน่ก็คือทันทีที่ได้ยินเสียงเรียกคือความรู้สึกของคนนะ
เวลาที่โดนเรียกตรงนั้นแล้วรู้ว่าไม่ใช่พี่คนนี้เรียกมันหลอนมากนะพี่
ทุกคนมากองขนาดเพื่อนอยู่ที่อยู่เตียงบนอะพี่กระโดดลงจากเตียงมานั่งกองอยู่ที่เดียวกันเลยเพราะทุกคนได้ยินไงและได้ยินชัดด้วย

ใช่ เขาไม่อำเขาไม่อำเขาไม่โกหกเขาเขาไม่โกหกเขาบอกว่าเขายังตกใจเลยอะค่ะเขาก็รีบอาบน้ำอาบท่าละหมาดเหมือนกันเขาไม่อำนะ
เออนะครับอ่ะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่วันนี้คุณเอ๋นำมาฝากพวกเราขอบคุณมากนะคุณเอ๋นะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเราแบบนี้อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมานะครับที่อีเมลของรายการ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่อ
อย่าลบหลู่เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มเป็นต้นไปวันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีทุกท่านครับขอบพระคุณนะครับ ค่ะ
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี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
ทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
และแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญ
จากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมๆกันครับแล้วฝากไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา

ทำให้ชีวิตเขาปั่นปวนไปช่วงหนึ่งเลยเหมือนกัน

และเชื่อว่าคุณผู้ชมสถานีผีดุก็พร้อมฟังเช่นเดียวกัน
มรดกสายเลือดหลอนเป็นยังไงครับเรื่องนี้
ค่ะเจ้าของเรื่องนะคะชื่อคุณนิค่ะ
เขาเป็นพนักงานบริษัททั่วไป
แล้วก็บังเอิญว่ามีวันหนึ่ง
เขาจำเป็นที่จะต้องไปเหมือนไปดูใจคุณทวด
ซึ่งอายุมากแล้วอะค่ะที่จังหวัดแห่งหนึ่งในภาคใต้
จังหวะช่วงนั้นเขาอยู่ในช่วงเบนเจอร์เพศพอดี
ก็คือความรู้สึกของคนที่เป็นเบนเจอร์เพศ
เขาไม่อยากไปงานที่เกี่ยวกับความตาย
การเจ็บป่วยหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็เลยไปด้วยความรู้สึกถ้าพูดตรงคือไม่อยากไป
แล้วก็ญาติคนนั้นก็เป็นญาติที่ไม่ได้สนิทคือห่างมาก
คือเป็นไม่ใช่หลานโดยเป็นเหรนซึ่งห่างไม่ค่อยมีความผูกพัน
เลยไปด้วยอารมณ์ที่แบบต้องไปเพราะพ่อ

ก็คือพอไปถึงเขาก็ไปที่บ้านของญาติคนนั้นของทวดคนนั้น
ซึ่งเหมือนญาติของเขาเขาก็เริ่มจะรู้แล้วว่า
ทวดไม่น่าจะอยู่ได้นานก็คือมากันเต็มบ้านเลย
แล้วทีนี้คุณนี้เขาก็เหมือนอยู่วงนอกออกมา
คือคนอื่นเขาก็ไป คนอื่นเขาก็ไปเยี่ยมญาติกันแบบไปไปแบบไปไหว้ไปอะไรกันอย่างเงี้ย
แต่ว่าคนนี้เขาพยายามอยู่แบบนอกนอกห่างห่างอืม
ด้วยความที่ เหมือนญาติเยอะแล้วเขาก็รู้สึกอะ ดี
ไม่ต้องไม่ต้องไปใกล้ใกล้เพราะว่าไม่อยากเห็นคนที่

เขาก็อยู่แบบอยู่เฉยของเขาไปจนกระทั่งพ่อเขาอะค่ะ
เรียกนิเข้ามาหา บอกนิไปไหว้ทวดสิ
นี่เขาก็เลยต้องเอาละต้องเข้าไปหา
ซึ่งปกติอะค่ะพี่แจ๊คคนที่แบบเดทเบสอะคนที่ใกล้จะตาย
เขาจะนอนเตียงอยู่เฉยเฉยใช่ไหมคะแต่เนี่ย
คือคุณทวดอะท่านจะแบบท่านจะนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่เป็นเหมือนเก้าอี้เก้าอี้โยกเก้าอี้ไม้
เหมือนที่เราเคยเห็นคนแก่ชอบนั่งอะนะ ใช่ค่ะเขานั่งอย่างนั้นแต่ความแปลกและผิดปกติอย่างหนึ่งที่คุณนี้สังเกตได้คือ
คนที่แก่มากเป็นผักปกติเขาจะนิ่งทุกส่วนแต่เนี่ยคือตัวเขานิ่งแต่แววตาเขาอะสายตาเขาอะกอกกิ้งด้วยความเร็วสูงมาก ซ้ายขวาหน้าหลัง ใช่ใช่ด้วยความเร็วสูง เฮ้ย กรอกไปกรอกมา

เลยผิดปกติแล้วทีเนี้ยพ่อยังไม่ทันได้จับสังเกตอาการอะไรเลย
พ่อเขาเลยบอกว่าเนี่ยกลับกราบทวดนะลูก อืม
คุณนี่เขาก็กราบแต่ขณะที่กราบอะอยู่ดีดีอะ
เขาก็มีความคิดแวบนึงขึ้นมาในหัวว่า อ่า
ทวดคะหนูเป็นหลานของตาชื่น
ถ้าหากว่าถ้าหากว่าตาชื่นทำอะไรให้ทวดโกรธไม่สบายใจ
หรือมีอะไรในอดีต

แล้วทันทีที่ว่าหนูขอกราบอภัยแทนด้วย
ปรากฏคุณย่าซึ่งเขานั่งอย่างเงี้ย
คอเขาก็ตกปึ๊กลงมามองนี้อืม
แล้ว คนที่ แบบอยู่ในสภาพที่เป็นผักมาตลอดอะ
อยู่ดีเขาพูดขึ้นมาว่าได้เดี๋ยวมึงได้ชดใช้แน่

จบคำพูดเนี้ยเขาบอกคุณคุณนี่บอกไมเกรนวิ่ง
ขึ้นหัวแบบขึ้นเลยขึ้นมาเลย
แล้วรู้สึกว่าขนลุก
แล้วทุกคนในที่อยู่ในบ้านมองกันอย่างเงี้ยอืม
เพราะว่าทวดพูดไม่ได้มาร่วมโอ้หลายสิบปี
ว่าคนสมาชิกในบ้านเป็นใครใครก็ตกใจ
ตกใจหมดงงหมดมองกันเลิกหลัก
คุณนิในสภาวะตอนนั้นแกบอกว่าไม่ไหว
ก็เลยก้มกะแบบเร็วแล้วก็เดินออกไป
บ้านของทวดเป็นบ้านที่ใต้ถุนสูงแบบสไตล์คนแก่
เวลาเดินลงบันไดแต่ละทีอะค่ะพี่แจ๊คก็จะเห็นรูข้างล่าง

แล้วคนนี้เขาก็จอดรองเท้าไว้ที่ชั้นแบบขั้นที่สองของบันได
เขาก็กำลังจะใส่พอจะใส่อะ
สายตาเขามันลอดไปมองข้างล่าง
เห็นเป็นคนยืนหันหลังแต่หันหลังเหมือนก้มไหล่แบบ ไหล่สูงสูง
ไม่เห็นแบบไม่เห็นตรงส่วน เหมือนคนก้มยกไหล่สูงสูง ครับ
คนนี้ก็นิ่งทำยังไงดี
ก็เลยแบบถดตัวออกไปไกลเพื่อที่จะไปมองอีกแบบมองซ้ำอีกครั้งว่า
มันคืออะไรปรากฏมองอีกทีไม่เจอ
คุณนี้ก็เลยเอาละ ขึ้นไปหลบในรถดีกว่า
ไปนั่งรถเปิดแอร์ฟังเพลงดีกว่าบางทีฉันอาจจะเครียดเกินไป
อาจจะอะไรหลอนหรือเปล่า
ก็เลยไปนั่งยังไม่ทันจะแบบยังไม่ทันสตาร์ทเครื่องเลยพี่แจ๊ค
อยู่ดีได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาเลย
ทวดย่าแม่แบบร้องไห้
แล้วพ่อพี่นิก็เดินลงมาบอกนี้นี้ลงมาย่าไปแล้ว

ใช่ แล้วพ่อบอกทวดไปแล้ว
นี่บอกงง
เหมือนเหมือนเขายื้อมาตั้งนานเขาอยู่มาตั้งนานแต่พอนิไป
คือด้วยความเป็นคนจิตตกอยู่แล้ว
แล้วพอเหมือนมีอะไรแปลกแล้วก็เสียวันนั้นนี่

ความตั้งใจแรกคือตั้งใจจะไปกราบดูใจ

ทีนี้คนนี้เขาก็ บอกพ่อพ่อขอไปไหว้พระได้ไหม
ขอไปไหว้พระที่วัดสักแป๊บนึงได้ไหม
เขาบอกได้ก็เห็นหน้าเองไม่ค่อยดีเลยเดี๋ยวไปไหว้พระกัน
ก็เลยพากันขึ้นรถแล้วก็ไปไหว้พระที่วัดหนึ่ง

เขาบอกว่ามีพระเกจิดังและเคยเป็นป่าช้าเก่า
แต่ด้วยความที่มันใกล้แล้ว

อยากจะไหว้วัดที่ใกล้ที่สุดขอไหว้พระ

ก็มีเหมือนเหมือนคนที่เขาเข้าวัดมาก่อนกำลังจะออกมา

เขามองข้ามไหล่นี้ไปแล้วเขาร้องอุ๊ย อุ๊ยอย่างเงี้ย
แล้วแทนที่เขาจะเดินสวนสวนมิเพื่อออกประตู
เขาเดินฉีกกลับเข้าวัดไปอีกรอบนึงครับ
นี่ก็เลยงงอะไรวะ

พอเดินไปแล้วเหมือนเขาเดินผ่านประตูกระจกรถใครก็ไม่รู้

เขาเห็นว่ามีคนคนเดิมผู้ชายที่ยืนยกไหล่สูง
หันหลังให้เขาอยู่แต่อยู่ประกบหลังเขาเลย

คือด้วยใจที่ไม่อยากมาอยู่แล้วก็
เวียนไปใหญ่เลยก็ไปไหว้พระ
เขาบอกว่าเป็นปกติคนไหว้พระมันจะต้องมีความโล่งใจ
บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับเวลาเจอเรื่องที่กังวลมา

และทีนี้คุณนี้ก็ด้วยความเป็นเด็กอาวุโสหน่อย

เขาก็ไปนั่งแบบช่วยดูดอกไม้บ้าง

แล้วขณะที่กำลังนั่งนั่ง
เหมือนจับดอกไม้ต่างอยู่เนี่ย

ปรากฏว่าญาติญาติที่อยู่รอบตัว

เขาบอกทำไงดีอะ แบบเครียดแล้ว

แต่ก็ต้องกัดฟันช่วยงานไป
แล้วคืนนั้นเขาก็จำเป็นต้องนอนพักที่บ้านญาติ
คือคนแถวนั้นเขาจะมีบ้านที่เป็นญาติกัน

เขาจะเป็นคนที่เวลาไปบ้านที่ไม่ใช่บ้านตัวเอง

แล้วเขาก็จะด้วยความที่เป็นคนกลัวผีด้วย

แล้วก็ห้องน้ำอาจจะห่างกัน
เหมือนวิ่งวิ่งไปแบบตรงขนานไปนิดนึง
และระหว่างทางมันจะมีไฟ

เขาจะวิ่งไปเปิดไฟแล้วก็จะไปเข้าห้องน้ำ อืม

แต่ก็จำเป็นต้องเข้าอยู่ดี

อะโอเคใช้แผนที่เราคิดไว้
ก็คือ วิ่งสปรินต์ตัวไป

มันจะไม่มันจะไม่มีบรรยากาศเหมือนที่เราอยู่กัน

สิ่งที่เขาเห็นข้างหน้าก็คือ

ผู้ชายที่ยกไหล่สูงใส่เขาที่เขาเห็นตั้งแต่กลางวัน

เขาหันหลังเขาหันหน้าให้

มันคือสภาพของคนที่ศีรษะ

ห้อยมาข้างหน้า ถูกต้องถ้ามองจากข้างหลังก็มือเหมือนคนก้มหัว

แล้วตาเขามองอย่างนี้นี่

ในหัวได้ยินเขาบอกไปได้ยินเสียงผู้ชายพูด
แต่มันไม่ใช่พูดภาษาภาษาไทย

แต่เขาฟังออกแต่เขาเหมือนเขารู้
มาจากเขาว่าเห็นเหรอ

ใช่เออเห็นใช่ไหมเออ

ตอนเช้าของเขาก็คือ เขาก็นอนตักแม่เขา

แล้วญาติก็มาแบบประถมพยาบาลใหญ่เลย ครับ
ทีนี้ก็ ป่วนเลยก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าเจอเรื่องนี้
ญาติเขาก็บอกว่าไม่ไม่ตลกนะ
เพราะว่านี่บ้านญาติก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะ
เพราะว่าบ้านเพิ่งปลูกไม่นานนี้เอง
แล้วจะมีผีได้ไงฝันไปเองหรือเปล่าเครียดไปเองหรือเปล่า
ด้วยเขาพูดเหมือนไม่ได้ปลอบใจนะ
เขาพูดเหมือนโมโหอะเหมือนเหมือนรู้สึกไม่ดีอะ
แล้วทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าอ้าว ทำไงดีอะแบบอยู่นานก็ไม่ได้แล้ว
ก็เลยบอกพ่อขอกลับบ้านได้ไหม
พอช่วยงานเสร็จตอนกลางคืนก็พากันกลับ
ก็นี่ช่วงแรกแรกเขาก็พยายามคิดว่าเขาน่าจะประคองสติขับรถได้

แต่ระหว่างนั้นคือพ่อของนิเล่าให้ฟังว่า
มิจะขับแล้วหยุดขับแล้วหยุดขับแล้วหยุดตลอด
เหมือนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนนี้เขาทำอย่างนั้นทำไม
โดยที่ไม่ได้มีท่าทางคุณนี้ไม่ได้มีท่าทางตกใจหรือแพนิคนะคะ
เขาเหมือนหน้าขับปกตินิ่งแต่ขับแล้วหยุด
ขับแล้วเบรกขับแล้วเบรกตลอดเวลา

นี่เข้าข้างทางก่อนลูกแป๊บนึง
แล้วก็ให้นี้ลงไปแล้วก็ขึ้นแล้วพ่อขึ้นขับแทน ครับ
พอจังหวะที่นิขึ้นขับขึ้นขึ้นไปนั่งเบาะหลังคู่กับแม่
นี่อยู่ดีก็แบบร้องไห้
เขาบอกไม่รู้มันมันถาโถมไปหมดเลย
และถามว่าทำไมนิถึงขับขับหยุดหยุดอย่างนั้น
เขาบอกเขารู้สึกเหมือนมีคนเบียดอยู่ข้างหน้าเขาตลอดเวลา
เขาจะทำอะไรไม่ได้เขาจะเหยียบคันเร่งก็ไม่ได้

แล้วมันจะมีกลิ่นที่เหม็นแบบ

แล้วทีนี้แม่ก็เลยบอกไม่เป็นไรนี่งั้นเดี๋ยวหลับนะ

เขารู้สึกว่ารถหยุด

เขาก็อะ หลับต่อก็ได้

คือเหมือนตื่นมาอีกทีเขาอยู่คนเดียวในรถ
พอเขาหลับหลับสักพักสักพักหนึ่ง

จากกระจกฝั่งของนี้ดัง

โถมน้ำหนักกระแทกกระแทกกระแทก ครับ

เห็นแผ่นอกของคนที่ไม่ใส่เสื้อ

กระแทกเข้ามากระแทกกระแทก

พอมองเสร็จอะอยู่ดีดีอะหัวของร่างนั้นอะ
มันไหล แผดลงมามอ้งที่กระจกเฮ ย
อีกทีนึงทีนี้นี่ก็กรี๊ด

ก็เห็นลูกท่าไม่ดีก็ปอบใหญ่เลย

รีบขับกลับบ้าน พอจะขับกลับบ้าน
พอจะเข้าบ้านปุ๊บที่บ้านอะคุณตา

ของนี้คนนั้นเขาอยู่

อย่าเพิ่งเข้ามาบ้านนะอย่าเพิ่งเข้ามาบ้านนะ
เขารีบลงมาแล้วก็เหมือนเหมือนเปิดน้ำใส่ถัง
แล้วสาดใส่หน้ารถเลยอย่างแรงสาดเลย
สาดแบบสาดไปเรื่อยแล้วบอกว่าให้เข้าแค่นี้
พ่อนี้แล้วก็แม่นี้แล้วก็รถคันนี้คนอื่นห้ามเข้า
ทีนี้ก็เลยมองกันเลิกลักพ่อแม่ก็เริ่มรู้สึกประหลาดแล้ว
ก็เลยขับรถกันเข้ามาแล้วก็รีบปิดรั้ว
พอจังหวะที่นี้อะกำลังจะแบบกำลังจะลงจากรถ
แล้วก็กำลังจะแบบเดินเข้าบ้านเขาก็อยู่ดีเขาอยากจะเหลือไปมอง
พอเหลือไปมองปุ๊บก็เห็นร่างของผู้ชายคนนั้นยืนอยู่นอกรั้วล่ะยืนรอ
เขาก็รีบจ้ำขึ้นบ้านเลย แล้วก็ ร้อนไปอีกหลายวันร้อนเลย
แล้วทีนี้เขาก็เล่าให้เพื่อนกับแฟนของเขาฟัง
วันนั้นเขาก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวไปทริปทำบุญกันเดี๋ยวไปวัดกันนะ
ก็เลยไปวัดกันกับเพื่อนอีกประมาณห้าคนรวมแฟนด้วย
ก็คือพอไปวัดแล้วก็ไปไหว้พระตามปกติ
มากคือบางทีอะเดินเดินอยู่ แบบกำลังตักน้ำมันตะเกียงน้ำมันเทียน
ก็รู้สึกเลยว่าเหมือนแขนเราต้องกระแทกโดนใครสักคนหนึ่งตลอดเวลา
หันไปก็คือเห็น แต่เพื่อนคนอื่นขนาดที่ว่าเพื่อนที่เขามีเซนส์ในกลุ่ม
นี่ก็พยายามถามมึงเห็นไหมเห็นหรือเปล่าวะ
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นกันนี้นี่เห็นอยู่คนเดียว
ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ไหวก็ต้องกลับ
พอกลับไปสักพักก็แวะซื้อของปั๊มเหมือนเดิม
แล้วก็กำลังจะขึ้นรถกันคืนนี้ไม่ไม่อยู่คนเดียวแหละ

จังหวะที่กำลังจะขึ้นรถเพื่อนดันพูดคำว่า
เฮ้ยขึ้นรถกันให้หมดเลยอืม
ปกติแล้วถ้าเดินทางอย่างนั้นจะต้องแบบไม่พูดคำนี้กันอะ
เพราะว่าอะไรก็ตามมันก็จะตามขึ้นมาถูกไหมคะ
แล้วทีนี้นี่อะตัดสินใจขับรถเหมือนเขาเขารู้สึกว่าเขาพยายามจะทำตัวให้โอเค
เขาจะเขาจะไม่ทำทำตัวให้อ่อนแอหรือว่าหรือว่ากลัวจนใช้ชีวิตไม่ได้
เขาไม่อยากเป็นอย่างนั้นเขาก็กำลังจะขับรถ
ขับไปตอนแรกก็คือเพื่อนก็นั่งสับปะงก
สายตาที่เขามองคือเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเขาจะนั่งสับปะงกตลอด
ปกติไม่มีอะไรแต่ขณะที่ขับไปสักพักมองกระจกอีกที
เพื่อนที่นั่งสับปะงกอะมันถูกแทนที่ด้วยผู้ชายที่คอตกลงมาคนนั้น
กี้แตกเหมือนเดิมตามระเบียบก็คือต้องจอดลงที่เดิม
แล้ว บอกทุกคนลงจากรถเดี๋ยวนี้เลยนะลงจากรถเลย
ลงมา อามขึ้นรถ
หนึ่งสองสามสี่ขึ้นรถนี้
คืนนี้ขึ้นรถคนอื่นไม่ให้ไปนะ
ก็ขึ้นรถกันไปแล้วก็ขับ
พอขับกลับถึงบ้าน
ก็บอกว่าขอเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ขอไปนอนบ้านแฟนเพราะว่า
ไม่อยากขับรถไปคนเดียวอะไม่อยากขับรถกลับบ้านคนเดียวคือทยอยส่งคนอื่น
แล้วทีนี้อยากจะกลับไปอยู่กับแฟนก่อน

พอขับไปก็ไปนอนพอไปนอนบ้านแฟน

หน้าตาในรูปถ่ายของทวดปกติแกดูจะเป็นคนใจดีนะ
แต่สายตาที่เห็นทวดยืนมองเขามันเป็นสายตาของคนที่สะใจมาก

สมน้ำหน้าแบบเหมือนไม่พูดแต่มองด้วยความสมน้ำหน้าสะใจ ครับ
แล้วแกก็พูดประโยคนึงว่าดีกูจะได้สงบสักที

นี่ก็อะไรอะทำไมทำไมถึงฝันถึงทวดล่ะ
แล้วทำไมถึงทวดต้องทำท่านี้ใส่เราด้วย
ก็เลยเก็บความสงสัยนี้จนกลับบ้าน
และดีก็ใช้ชีวิตตามปกติไปทำงานไป เที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย
โดยที่ก็ยังมีสิ่งนี้ตามนี้อยู่โดยที่นิพยายามทำใจให้ชิน
แต่มันมีวันหนึ่งเป็นจุดเปลี่ยนของเขาก็คือ
แฟนคือกำลังคุยโทรศัพท์กับแฟน
แล้วเหมือนนี่บอกแฟนว่า
เนี่ยเธอไปทำงานต่างจังหวัดได้นะช่วงนี้เราอยู่เราเราอยู่ที่บ้านกับพ่อแม่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องหึงนะก็คือพูดพยายามทำตัวล่าเริง อืม
จนวันนั้นอะแฟนบอกว่ารับโทรศัพท์นี้อะ
แล้วถามว่าอยู่กับใครอะ อืม
นี่ก็บอกอยู่กับใครแล้วก็คุยกับแกอยู่คนเดียวเนี่ย ครับ
แฟนก็อยู่ดีก็พูดว่าขนาดนี้ยังจะโกหกอีกหรอ
นี่บอกอ้าวทำไมพูดอย่างนี้อารมณ์เปลี่ยนเฉยเลย
แฟนก็บอกผู้ชายอยู่ได้ยินเสียงผู้ชายตลอดเวลาเลยนะ
แล้วก็เรียกนิเหมือนแบบ เรียกเหมือนแบบคน

น้ำเสียง สื่อออกมารู้ น้ำเสียง

นี่ก็บอกจะบ้าหรือไงก็เนี่ยถ่ายรูปตัวเองแล้วไปส่งมาให้แฟน
คือถ่ายรูปว่าเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวอยู่กับพ่ออยู่กับแม่
แต่แฟนอยู่ดีบล็อกบล็อกนี้เลย
แล้วก็กลายเป็นว่าไม่ติดต่อกันอีกเลยจนถึงตอนนั้นเลิกกันไปเลย ครับ
แล้วพายุลูกต่อมาก็คือนิเหมือนมีปัญหาด้านบัญชีอะไรไม่รู้
โดยที่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะแต่ว่าก็โดนไล่ออก
แล้วก็ มอเตอร์ไซค์ล้มหลายอย่างเลย
คือช่วงนั้นคือเรื่องร้ายเข้ามาแบบประเดประดังทุกอย่าง
ทีนี้เขารู้สึกดาวมากรู้สึกเหมือนกับว่า
ทำไมแค่ช่วงเวลาแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวทำไมชีวิตเขาถึงเจอแต่เรื่องอย่างนั้น ครับ
เขาก็เลย เหมือนอยู่ดีก็ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้

จนกระทั่งว่าวันหนึ่งเขาโทรไปหาเพื่อนบอกว่า
ไม่ไหวแล้วว่ะช่วงเนี้ยเนี่ยเนี่ยโทรไปบอกใครให้มาคุย
ด้วยก็ไม่มีใครมาคุยเหมือนไม่มีใครอยู่ข้างเขาเลยตอนเนี้ย
ไม่ไหวแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้วเขาพูดแค่เนี้ย
แล้วเขาก็ร้องไห้แต่พอเขาร้องไห้เสร็จอะ
แล้วเหมือนเขารู้ตัวอีกทีเขายืนอยู่หน้ารางรถไฟ
เฮ้ย ไม่รู้ตัวเลย ใช่ ไม่รู้ตัว
ยืนอยู่หน้ารางรถไฟยืนอยู่แล้วก็ร้องไห้ อืม
แต่พอร้องไห้แบบสะอื้นเฮือกนึงเข้าไปอะ
แล้วเขาก็รู้รู้สึกตัวว่ามายืนนี้ได้ไง
เขามาได้ยังไง เออ มาได้ไง
แล้วเขามองออกไปก็คือเจอเป็นรถตัวเองจอดอยู่นู่นแบบ อืม
สุดไกลมากสุดตาสุดสายตาเลย แล้วเดินมา แล้วก็เดินมา
มาได้ไงแล้วรถไฟเขาจะต้องมีที่กั้นมีอะไรไหม
ตกใจมากแล้วยืนแบบใกล้มากรีบโทรหาคือตัดสินใจโทรหาแฟนอีกทีหนึ่ง อืม
รับไม่รับไม่รู้แหละโทรหาปรากฏแฟนรับโทรศัพท์ ครับ
แล้วแฟนก็พูดอยู่ดีพูดว่านี่เป็นยังไงบ้าง อืม
แสดงความห่วงใยแบบผิดจากไอ้รอบที่ครั้งสุดท้ายที่คุยกันเลยนี่อยู่ไหนอืม
ทำไมทำไมถึงส่งข้อความหาเพื่อนอย่างนั้นอย่างแบบเสียงแพนิคเลย
นี้ก็ร้องไห้บอกแบบอามช่วยแบบช่วยดีด้วยช่วยดีด้วย ครับ
ทีนี้แฟนกับเพื่อนอีกหลายคนแล้วก็พ่อด้วยพากันมาหานี้
แล้วพาพานิกลับบ้านอืมวันนั้นคืนนี้ต้องแบบต้องนอนให้น้ำเกลือเลย
เพราะว่าเหมือนอ่อนช่วงนั้นร่างกายก็อ่อนแอแล้วก็เหมือนทำอะไรไม่ไหว
อืมจนกระทั่งพอดีขึ้นอะ ตาของนี้อะเขาก็มาหานี้รูปหัว
บอกว่านี้หนูเป็นอะไรลูก อืม
ตั้งแต่กลับจากงานทวดอะ ดูแย่เลยนะ นี่ก็เล่าให้ตาฟัง
ปกตินี้กับตาไม่ค่อยคุยกันเหมือนมันช่วงของวัยมันห่างกันมาก
แล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแต่วันนั้นเขาเหมือนเพิ่งจะคุยกับตาจริงจริงจังครั้งแรก
ครับ นี่ก็เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้น อืม
แล้วทีเนี้ยตาก็บอกไม่น่าเลยทำไมต้องทำกับหลานอย่างงี้อืมอืม
ทีนี้นี้ก็บอกมันเกิดอะไรขึ้นเหรอตาทำไมอะตาเล่าให้ฟังว่า
ทวดคนนี้ก็คือแม่เขาเป็นแม่ของตาครับแล้วเขาอะ
ตั้งแต่สาวเขาจะเป็นคนที่มีอาการแปลกเป็นคนแปลก
จิตจิตจิตจิตเลย แล้วตาจะเป็นลูกที่ไม่ค่อยตามใจแม่ ครับ
ก็คือแม่จะสั่งจะบังคับอะไรจะไงเขาจะไม่กลัวไม่สนใจ
เขาจะทำอะไรตามใจเขาเองอืมแล้วก็มาแตกหักกับแม่ก็เมื่อ
ตัดสินใจที่จะแต่งงานกับยายนี้ ครับ ทีเนี้ยทวดอาฆาตตาหนักมาก
แรงมากอืมเขาบอกว่าเดี๋ยวสักวันกูจะทำให้ชีวิตแบบ
ครอบครัวมึงแย่ อืมสักวันจะต้องมีคนในบ้านมึงตายเพราะกู
พูดอย่างนี้คือเป็นคนเป็นคำพูดที่ไม่น่าจะออกจากปากแม่คนได้
เออ แล้วนี้ก็ถามว่าแล้วทำไมทวดถึงเป็นอย่างนั้นอืม
ทำไมทวดถึงนิสัยอย่างนั้น ดูดูอาฆาตแค้นอะไรกับลูกตัวเอง
ใช่แล้วไม่ได้เรื่องใหญ่เลยค่ะแค่เรื่องที่ว่าแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่ได้ถูกใจแค่นั้นเอง
เขาบอกว่า เมื่อหลายสิบปีมาแล้วเนี่ย คุณทวดอะเขาบังเอิญไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไร
เอิญได้ไปเห็นการประหารชีวิตครั้งหนึ่งอืมการประหารชีวิตสมัยนั้นก็คือเป็นช่วงปลายของการประหารชีวิตด้วยการตัดศีรษะ
ใช่แต่ว่ายุคนั้นอะมันไม่ได้สาธารณะจ๋าเท่าไหร่แล้วแหละแต่ว่ามันยังมีคนสามารถแอบไปดูได้อยู่ อืม
และสถานที่ประหารนั้นน่ะคือวัดวัดแรกที่นิไปไหว้ ป่าช้าวัดนั้น อืม อืม
แล้วการประหารชีวิตครั้งนั้นมันมีประเด็นก็คือ มันเกิดการประหารชีวิตที่
ไม่สำเร็จเป็นอุบัติเหตุ อืมปกติการฟันคอนักโทษต้องฟันให้ขาด ถูกต้อง ทีเดียว ครับ
แต่กลายเป็นว่าการฟันครั้งนั้นอะฟันไม่ขาด แล้วศีรษะมันตก ครับ
จังหวะที่ศีรษะมันตกอะทวดดันสบตากับนักโทษคนนั้น
สบตาเข้าเต็มเต็มเลยครับ แล้วทวดก็เหมือนเป็นคนเหมือนขวัญกระเจิงเลยช่วงนั้นอืม
แล้วกลายเป็นว่าแกต้องพยายามหาศัยศาสตร์อืม
แบบพยายามเหมือนกลายเป็นคนหมกมุ่นศัยศาสตร์ แล้วกลายเป็นคนแปลกๆไปเลย ครับ อืม
ซึ่งการประหารชีวิตครั้งนั้นมีเป็นเรื่องจริงนะพี่แจ๊คคือมีมีบันทึกเลยอะ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่นักสิทธิมนุษยชนเล่นเรื่องนี้ด้วย
อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการประหารสถานที่ต่างๆไปเลย ครับ
ทีเนี้ยทวดของนี้ก็กลายเป็นคนแบบประหลาดอะ
แต่งงานไปก็กลายเป็นคนที่แบบหมกมุ่นศัยศาสตร์แล้วก็เข้มงวดกับลูก อืม
แล้ว วันที่ นิไปไหว้อืม
มันมีความรู้สึกที่ที่บอกว่าอยู่ดีก็ไปสื่อถึงคำพูดนั้น อ่า
สื่อถึงเรื่องระหว่างตากับทวดอะ ใช่ ตาชื่นกับทวด อืม
อยู่ดีมีความรู้สึกนั้นขึ้นมาเฉย
ทวดก็บอกว่าได้เดี๋ยวมึงได้ชดใช้แน่อืม
ซึ่งเหมือนทวดเขาเอาสิ่งที่ทวดเห็น
สิ่งที่ทวดกลัวเนี่ยมาใส่ในนี้แทนอืม
ด้วยวิธีอะไรไม่ทราบ อืมอืมโอเค

เหมือนเป็นสิ่งที่ทรมานทวดมาเก้าสิบกว่าปี
เกือบแปดสิบเก้าสิบปีเนี่ยมันเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้ทวดต้อง
ต้องอยู่ในสภาพนี้ต้องเป็นคนที่ไม่ได้รับความรักจากจากลูกจากอะไรอย่างเงี้ยอืม
คือเอาสิ่งสิ่งนี้มาใส่ไว้ในตัวนี้ ซึ่ง ตาสันนิษฐานว่าถ้าปกติคนอื่น ครับ
นี้ยังคิดว่าถ้าทำไมถ้าอยากจะแก้แค้นนักอะทำไมไม่ ใส่แม่นี้อะ อืม อืม
ทำไมไม่ใส่ผู้ใหญ่กว่าล่ะ เขาบอกว่าน่าจะเป็นเพราะนี้เบญจเพส ครับ อืม
ช่วงนั้นนิจิตใจอ่อนไหวแล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนคนที่พร้อมที่จะรับในสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาสู่ตัวเองตลอดเวลา อืม
ทีนี้ก็ถามว่าแล้วนี้จะแก้ไขยังไงได้บ้าง ครับ
ตาก็เลยบอกว่า มันจะต้องมีมันอาจจะต้องใช้วิธี เราโดนผีนักโทษหลอกใช่ไหม อืม
งั้นเอางี้จะพาไปไหว้เจ้าพ่อเจตคุบ ครับ
ซึ่งเจ้าพ่อเจตคุบเขาเชื่อว่าเป็นเป็นเทพเจ้าที่ที่ชาวเรือนจำเขานับถือ
บูชาอืมก็คือเขาพาไปไหว้ แล้วพอไปไหว้เสร็จก็ไหว้ทาเวสสุวรรณ ครับ
แล้วจะพาไปจังหวัดนั้นอีกครั้ง อืม
เพื่อไปไหว้วัด ศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดนั้น ครับ
คือเหมือนไหว้เพื่อข่มบารมีให้ให้บารมีของวัดอะข่มกัน อืม
เขาก็เลยพากันไป และทีนี้มิก็ ตัดสินใจเริ่มเลยก็คือไปเริ่มเริ่มเดินสายไหว้เลย
เจ้าพ่อก่อนไหว้ทาเวสวรรณก่อนแล้วก็ไปที่วัด
จังหวะที่ไปที่วัดนั้นอะบังเอิญก็ต้องขับรถผ่านวัดที่นี้ไปไหว้ อืม
ก็คือเห็นเลยว่าผู้ชายคนนั้นอะ ใช่ ใช่หัวขาด หัวเกือบขาด
ยืนจ้องนี้ทุกทุก เหมือนทุกทุกหลักทุกทุกป้ายที่ทุกทุกทางที่นี้ไปอะ
คือจะต้องเห็นเขาอย่างเงี้ยซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำครับ
มาไม่เห็นตอนที่เข้าไปที่วัดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดแห่งนั้น อืมอืม
ก็พอไปไหว้เสร็จ เป็นครั้งแรกที่ไหว้แล้วรู้สึกอะละ
ผ่อนคลายผ่อนคลายจริงจริงครับรู้สึกผ่อนคลายมาก แล้วก็
พ่อบอกว่าเดี๋ยวไปบ้านทวด แล้วก็เดี๋ยวไปกราบทวดอีกทีหนึ่ง
ไปกราบแล้วให้นิพูดว่าอโหสิกรรมให้ทวด เพราะว่าไม่อย่าง
นั้นคนที่บาปสุดอะทวดจะ เป็นทวด นี้ก็เลยตัดสินใจ อืม
ไปครับแล้วพอจังหวะที่นี้ ก้มกราบไปที่รูปอะรูปทวดคว่ำตกแตกเลย
ไม่รับเหรอ อุ้ย ไม่รับ พ่อก็โกรธคิดในใจว่า ก็แล้วแต่
เพราะว่า ผมว่าผมช่วยลูกผมได้นะแต่ทวดถ้าเป็นอย่างเงี้ไม่มี
ช่วยทวดได้ ก็เลยตัดสินใจกลับบ้านเลย
กลับบ้านไปแต่นี้ก็ยังรู้สึกว่านี้อยากทำบุญให้ทวดนะ อืม
เพราะว่าเหมือนเราไม่ได้มีจิตอาฆาตอะเพราะว่าเหมือนเรื่อง
เรื่องของความแค้นใครปล่อยก่อนคนนั้นชนะ แล้วนี้ก็เลยทำบุญทำบุญ อืม
แล้วพอทุกคืนอะนี้อะจะไม่ได้จะไม่ฝันถึงผีหัวขาดตรงนั้น
ผีหัวเกือบขาดตัวนั้นแหละ แต่นี้อะจะฝันถึงทวด ครับ อืม
ฝันว่าทวดอะ บอกว่ามึงเอาคืนกูมาทำไมมึงเอาคืนกูมาทำไม อืม
ไม่อยากได้เอาคืนกูมาทำไมร้องไห้ร้องไห้ครับนี้ก็เลยบอกว่า
ตื่นขึ้นมาตอนนั้นนี้ไม่ค่อยกลัวแล้วแต่นี้จะรู้สึกสงสารเวทนามากกว่าว่าแบบ อืม
ทำไมถึงทำไมเขาถึงยังยึดติดอยู่ตรงนั้นถึงยังต้องติดอยู่ตรงนั้น ครับ
เขาก็เลยเล่าให้ตาฟัง ตาเขาก็เลยพูดว่าแม่ ผมอะโหแบบฉันอโหสิกรรมให้แม่นะ
เหมือนอยู่ดีจุดทูบกลางบ้านแล้วก็แบบแม่ผมอโหสิกรรมให้แม่นะ
แม่อโหสิกรรมให้ผมเถอะจะได้ไปดี จะได้ ไปดี ใช่ ค่ะ อืม จะได้หลุดพ้นนะ อืม
ทีเนี้ยพอพอจุดทูบเสร็จแล้วพออธิษฐานเสร็จอะ
ลมพัดวูบใหญ่เลย แล้วหมาในซอยหอนแบบหอนรับกันเกลียวเลย ครับ อืม
แล้วแบบใช้เวลาสักพักนึงถึงจะสงบแล้วนี้ก็เลยตัดสินใจว่า
เอาล่ะเดี๋ยวพรุ่งก็เลยคิดในใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทั้งครอบครัวไปทำบุญกันดีกว่า
ไปไหว้พระอุทิศส่วนกุศลอืมเขาก็วันรุ่งขึ้นเขาก็ไปครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์นั้นอีกเลยแล้วเรื่องราวชีวิตที่แย่ในช่วงนั้น
ก็ค่อยค่อยดีขึ้นค่อยค่อยดีขึ้น นี่ก็เลยรู้สึกว่า นี่คือมรดก อืม
ที่ประหลาดและแย่ที่สุดเท่าที่นี้เคยได้รับมาจริงจริง มันคือมรดกความอาฆาต
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ที่แม่มีต่อลูก ที่โดนลูกไม่ไม่ตามใจแม่ ใช่
ลูกขัดใจไปแล้วทุกอย่างแม้กระทั่งจะแต่งงานแม่เลือกคนนี้ไว้
แต่ลูกไม่เอา ก็หัวใจคนไม่รักอะ เขาต้องไปเลือกคนที่เขารัก ไม่เอา ใช่
นั่นน่าจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย ที่ ทำให้ทวดหรือว่าแม่เนี่ยโกรธมาก ถูก ต้อง โกรธมากๆ
แล้ววันหนึ่งปรากฏว่าแม่ไปเห็นการประหารชีวิต การประหารเกิดก่อน

ตัวของทวดเนี่ยไปสบตากับนักโทษคนนั้น

ก็เลยไปสัญหา
ศัยศาสตร์มนต์ดำอะไรก็แล้วแต่ มา

เอาจนกลายเป็นตัวเองเหมือนของมันเข้า

ผมว่าทวดอาจจะเกิดอาการที่ภาพติดตา

แต่อาจจะไปหาที่พึ่งที่ผิดทาง

เหล่านั้นก็เลยทำให้เข้าตัวทวด
และทูตก็กลายเป็นคนที่จิตใจไม่ปกติ
ใช่แล้วเขาจะรู้สึกเหมือนเขาเป็นคนที่ขาดความรักตลอดเวลา
เขาจะเหมือนรู้สึกเหมือนชีวิตไม่ได้ไม่คอมพีตอะ

แล้วในใจมีแต่เรื่องขุนมัว

โอ้โหเฮ้ยคำว่าความอาฆาตแค้น
ผมมองเรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องแบบ
ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยนะ

กับการที่ถูกลูกไม่ตามใจแม่
กลายเป็นความอาฆาตแค้นที่ส่งต่อมาถึงรุ่นหลาน
แล้วก็เกือบจะทำหลานคนนี้ มีอันเป็นไป

แต่ผลสุดท้ายเนี่ยตัวของทวดก็ต้องกลับมา

ของทั้งหมดที่ทวดส่งต่อมรดกนี้ไปให้หลาน
หลานน่าจะมีอะไรบางอย่างคุ้มครอง

แล้วของเหล่านี้ก็กลับไปหาทวด
คือโดนทรมานต่อในโลกวิญญาณ
วดถึงมาบอกว่าเอาของเหล่านี้กลับไปหาเขาทำไม
ใช่แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าทวดจะหลุดพ้นแล้วหรือเปล่า
คือไม่รู้อีกเลย ทวดจะหลุดพ้นได้มีเหตุผลเดียว
เลิกการอาฆาตแค้นก่อน ต้องปล่อยวางให้ได้ ใช่ ทวดต้องปล่อยวาง
ซึ่งเรื่องของจิตใจคนเนี่ยมันพูดยาก

พวกนี้นะผมว่าเดี๋ยวพอถึงช่วงระยะเวลานึง
บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องปล่อยวางไว้บ้าง

มีอารมณ์ความเจ้าเครียดเจ้าแค้น
ความโกรธกับเรื่องบางอย่างที่เราสามารถที่จะให้อภัยกันได้

นี่คือเรื่องราวของ มรดกสายเลือดหลอนฮะ

ยังคงเป็นนักเล่าที่หยิบยกเอาเรื่องราว
ที่มันเกี่ยวข้องกับบาปบุญคุณโทษ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเราแบบนี้

ทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกเรื่องราวต่าง
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการเหมือนกับคุณแป้งนี่แหละครับ
และครั้งหน้าฮะเราจะกลับมาเจอมาเจอกันใหม่มาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญทาง YouTube ไทยรัฐของเรา
ส่วนในสัปดาห์หน้านั้นนักเล่าท่านไหนจะนำความตื่นเต้นมาฝากคุณผู้ชมพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
วันนี้ผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครับ
ขอบคุณแป้งครับ ครับ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ